แม่ก็แปลกใจทำไมต้องซุกไว้ เชื่อว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์
ท่านผู้ชมครับวันนี้เจ็ดสิบเก้าวันคดีน้องชมพู่ นะครับ ค่ะ
เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ก็ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะถ้าจะเป็นละครสักเรื่องหนึ่ง
เราก็ดูกันติดต่อมาเจ็ดสิบเก้าวัน ใช่ค่ะก็ดูแล้วตั้งแต่ต้นนะคะ
ก็ต้องตามจนกว่าจะจบถูกต้องไหมคะ ถูกต้องฮะก็ต้องรอผลการคลี่คลายคดี
จากทางตำรวจนะครับณขณะนี้ถ้าถามว่าทางคดีคืออะไร
ก็คือเด็กคนหนึ่งหายไปจากบ้านเมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคม
แล้วไปพบเป็นศพบนภูเขาด้านหลังบ้าน
เมื่อสิบสี่พฤษภาคมที่เหลือกำลังไล่สืบสวนสอบสวนกันอยู่
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่ค่ะระหว่างที่รอคดีเนี่ย
เมื่อวานนี้ตาชาญเราเรียกศักดิ์ตามน้องชมพู่นะ
ตาชาญหลาโพนะฮะเป็นเสาหลักของครอบครัวบอกว่า
จะปล่อยให้ลูกสาวลูกชายลูกเขยความสัมพันธ์มันตึงเครียดในครอบครัวแบบนี้ไปตลอดคงจะไม่ไหว
ไม่รู้คดีจะสิ้นสุดเมื่อไหร่คนร้ายจะคือตัวจริงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เพราะฉะนั้นที่ลูกสาวเองคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย
ก็ถามไทยแล้วก็เล็งมายังลุงพล
ที่เป็นลุงเขยเป็นเขยใหญ่ของบ้านว่าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์อะไรกับน้องชมพู่หรือเปล่า
คดีที่เกิดขึ้นเพราะมีช่วงเวลาหนึ่งหายไปแล้วยังตอบไม่เคลียร์
ในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม เมื่อวานนี้บอกมาสาบานร่วมกัน
ค่ะ ดื่มน้ำสาบานร่วมกันเลยจะได้ไม่ต้องแคลงใจกันอีก
อืมเพราะว่าตราบใดที่ยังไม่มีคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่ต่างคน
ก็อยู่กันอย่างหวัดระแวงอะค่ะใช่ หมายถึงในครอบครัวของคุณตาชาญเขานะ
มีอยู่สิบคนเนี่ยลูกสาวสี่คนลูกชายหนึ่งลูกเขยอีกสามคน
ค่ะรวมคุณตาชาญกับคุณยายภรรยาด้วยก็เป็นสิบคนพอดี
ก็คิดว่าเออ มันก็น่าจะเป็นไปตามจุดประสงค์ความมุ่งหมายของคุณตาชาญไหม
ทำพิธีดื่มน้ำร่วมสาบานประกาศคำสาบานอะไรกันเสร็จ
ก็จะได้กลับมารักใคร่กันเหมือนเดิมไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องระแวงกันอีก
แต่ไปไปมามาดูเหมือนว่าพิธีที่จัดขึ้นแบบเรียบง่าย
ราบเรียบแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ แต่มันมันเหมือนกับว่ามันจะไม่จบเพียงแค่นี้ซะแล้ว
โอ้โหประเด็นนะเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราไล่ต่อให้เพราะว่าแต่ละคนก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมกันในวันนี้ ค่ะ
ส่วนท่านที่รอฟังลุงพลร้องเพลงเพิ่มเนี่ยท่านรอแป๊บนะฮะ ค่ะ
วันนี้เนี่ยโอ้โห ฉายเดี่ยวเลยนะไม่ใช่แค่ฟังในรถกระบะแล้ว
เอาตรงนี้ก่อนพิธี ร่วมกันสาบานแล้วก็ดื่มน้ำสาบาน
ที่วัดถ้ำภูผาแอกเมื่อวานเนี้ยครับทุกผู้ชมครับ ที่เขาจับประเด็นกันมาเนี่ย
มันมีอยู่สี่ห้าประเด็นด้วยกันเอาตรงนี้ก่อนนะครับ
การเจอหน้ากันเป็นครั้งแรก หลังจากน้องชมพู่เสียชีวิตเมื่อสิบสี่พฤษภาคม
ได้เจอหน้ากันจังจังครั้งแรกนู่นฮะ ข้างบนสาราเนี่ย
ผู้หญิงอยู่ข้างล่างนะนี่คุณแม่น้องชมพู่
คุณแม่สาวิตรีวงศรีชาส่วนนี้คุณยายนะ
ดื่มน้ำสาบานอยู่ตรงเนี้ยนะครับ คุณยายสมควรนะ
แต่ด้านบนเนี่ยพ่อน้องชมพู่คือนายอนามัยวงศรีชา
กับลุงพลนายชัยพลวิพา ลุงเขยของน้องชมพู่
เดี๋ยวดูภาพด้านบนสารานะฮะ มันมีอยู่ช็อตนึงเนี่ยตรงเนี้ย
ลุงพลแกมองมองแล้วถามพ่อน้องชมพู่ว่ามองหน้าทำไมอืม
โอ้โหนี่ฮะ ก็เลยกลายเป็นเรื่องขึ้นมาอีก ค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูนะครับช่วงเวลาจังหวะตรงเนี้ยนะครับ
ที่ลุงพลถามพ่อน้องชมพู่ว่ามองหน้าทำไมเนี่ยนะ
ไหม คือจ้องคักแท้ ฮะ เป็นจังไดหน้าตาดีอยู่บ่ อืม บ่เป็นหยัง เบิ่งหน้าซื่อบ่ได้เห็นเพิ่นมา เบิ่งหน้าซื่อ ดีที่กว่า ให้ให้พี่นุกก่อนก็ได้ ให้คนเอาเลยครับ ถ้าเราจะดูเป็นใจความนะครับทุกผู้ชมครับคือช็อตเนี้ย
ลุงพลนะเขาพูดกับคุณพ่อน้องชมพู่จับใจความเริ่มที่
ลุงพลเนี่ยพูดว่าเป็นอะไรอนามัย ทำไมจ้องจัง นะครับ นี่ฮะ ขณะ
ที่พ่อน้องชมพู่นะก็บอกว่าไม่มีอะไรมองหน้าเฉย
แล้วลุงพลก็ตอบกลับไปว่าเป็นยังไง
ยังหน้าตาดีอยู่ไหมอืมหลังจากนั้นก็
เป็นบรรยากาศของการเข้าสู่พิธีสาบานค่ะนี่ฮะ
อีกประเด็นนึงนะครับทุกผู้ชมครับก็จะเป็นประเด็นที่ลุงพลเนี่ย
พอเสร็จพิธีกล่าวคำสาบานแล้ว เอาทูบไปปักที่กระถางทูบเนี่ยนะครับ
ลุงพลปักทูบกลับหัว หลังจากที่ทุกคนเขาแยกย้ายกันเสร็จอะนะ
ลุงพลบอกขอกล่าวคำสาบานคนเดียวด้วยนะแล้วก็เอาทูบไปปักกลับหัวแบบนี้นะครับ
ตรงนี้ครับการปักทูบกลับหัวหลายคนก็มองว่าเอ๊ะลุงพลมีเจตนาอะไรหรือเปล่า
ปักทูบกลับหัวแบบนี้เนี่ยมีความหมายอะไรไหม ถอนคำสาบานหรือเปล่า
ไม่ให้คำสาบานย้อนเข้าตัวหรือเปล่าให้คำสาบานเป็นโมคะ ไม่มีความหมายหรือเปล่า
แล้วทำไมจะต้องมาทำตอนที่ทุกคนเขาเสร็จพิธีแล้วลงไปหมดแล้ว
กลับไปหมดแล้วเหลืออยู่คนเดียว เหลืออยู่กับต่อหน้าพระคนเดียวเนี่ย ต่อหน้าพระรูปเดียวแล้วเหลือตัวคนเดียวเนี่ยนะครับ
ซึ่งก่อนที่จะมีการปักทูบแบบ ปักกลับหัวเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ทั้งลุงพลกับป้าแตนเนี่ยช่วงของการดื่มน้ำสาบาน
ลุงพลก็ไม่ดื่มน้ำสาบานนะครับป้าแตนภรรยาที่เป็นลูกสาวคนโตของบ้านนี่ก็ไม่ดื่มน้ำสาบาน
ก็เหมือนกับที่บอกเอาไว้ก่อนหน้านี้นะฮะ อีกแปดคนในครอบครัว นอกจากกล่าวคำสาบานแล้วดื่มน้ำสาบานหมดนะครับ
ลุงพลบอกว่าทางพ่อกับแม่ลุงพลเป็นห่วงไม่อยากให้ดื่มเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนตัว
เรื่องการไปดื่มน้ำที่อื่นเนี่ยโดยเฉพาะน้ำสาบานแบบนี้ จะแบบไหนยังไงที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
มันไม่ดี เดี๋ยวจะโดนยาสั่งจะโดนคุณสัยนะครับของไม่ดีมันจะเข้าตัว
ถ้าจะให้ดื่มน้ำสาบานเนี่ยทำได้แต่ลุงพลบอกว่ายังไงขอไปทำที่เดียวเท่านั้น
คือวัดพระแก้ว ต่อให้คุณตาชาญจะไปรองน้ำมาเองจากวัดถ้ำภูผาแอกน้ำศักดิ์สิทธิ์
มีพระท่านทำน้ำมนต์ให้ต่อหน้าเห็นเห็นเนี่ยลุงพลก็ไม่ขอดื่มป้าแตนก็ไม่ดื่มนะครับ
การดื่มน้ำสาบานเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากกล่าวคำสาบานกันเสร็จว่าครอบครัวทั้งครอบครัวทุกคน
ไม่มีใครทำร้ายน้องชมพู่ไม่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปการเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ย
ตาชาญเนี่ยดื่มเป็นคนแรกนะครับคุณตาชาญนะครับ แล้วก็ตามด้วยณแต ลูกชายคนเดียวของบ้าน
นายนารินหลาโพนะครับคือคุณตาก็เป็นคนตักให้คุณตาเขาตัก น้ำสาบานจากน้ำมนต์ที่พระทำให้ในขันใหญ่เนี่ย
ให้ทีละคนก็อาจจะเอาที่ใกล้ๆก่อนด้วยณแตอยู่ใกล้ก็ส่งให้ณแตณแตก็หลังจากนั้นก็เป็นน้าเสริม น้าเสริม
นี่เป็นเขยเหมือนกันนะครับแล้วก็ริมสุดพ่อน้องชมพู่ แล้วก็ลงไปข้างล่างเป็นคุณยายสมควร
เป็นน้าตาย เป็นน้าฝนลูกสาวคนเล็ก แล้วก็แม่น้องชมพู่นี่ปิดท้ายของผู้หญิงที่อยู่ข้างล่างนะ
ที่วัดนี่เขาจะไม่ให้ผู้หญิงขึ้นมาด้านบนตรงจุดสาราตรงนี้นะครับ ข้างล่างก็ป้าแตนไม่ดื่ม
ข้างบนก็ลุงพลก็ไม่ดื่มนะครับมันก็ยังมีประเด็นต่ออีกนะครับ
เรื่องการอ่านคำสาบานช่วงการกล่าวคำสาบานเนี่ย เอ๊ะลุงพลกล่าวไม่ครบคำหรือเปล่า
มีคนไปสังเกตตอนกล่าวคำสาบาน ตอนที่คุณตาชาญเขาจะอ่านก่อน
แล้วก็ให้ลูกเนี่ยพูดตามเนี่ย ลุงพลไม่พูดในช่วงข้อความที่ว่า
หากมีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องชมพู่
ตรงเนี้ยทำไมลุงพลไม่พูด คนอื่นพูดแต่ลุงพลไม่พูด
ลุงพล กลับมาพูดอีกทีนึงก็คือท่อนที่บอกว่า
ทำให้น้องเสียชีวิต มันมีอะไรแอบแฝงซ่อนเร้นยังไงหรือเปล่า
ตรงเนี้ยคนเขาจับสังเกตกันค่ะ
ข้าพเจ้า มีส่วนรู้เห็น ข้าพเจ้า มีส่วนรู้เห็น มีส่วนรู้เห็น หรือเกี่ยวข้อง กับการตาย หรือเกี่ยวข้อง กับการตาย กับการตายไปไปจนกับการหายตัวไปหรือเอาไหม กับการหายตัวไป จนถึงแก่ความตาย จนถึงแก่ความตาย
ของเด็กหญิงอรวรรณ ของเด็กหญิงอรวรรณ วงศรีชา หรือน้องชมพู่ วงศรีชา หรือน้องชมพู่ นั้น
ขอให้ข้าพเจ้า มีอันเป็นไป จนถึงแก่ความตาย ภายในสามวันเจ็ดวัน ขอให้ข้าพเจ้า มีอันเป็นไป จนถึงแก่ความตาย ภาย
นี่ฮะ แต่บางคนก็บอกว่าแหมก็ช่วงจังหวะนั้นที่คุณตาชาญอ่านนำ
จังหวะคุณตาก็สะดุดพอดีค่ะลุงพลก็เลยอาจจะแบบรอฟังอยู่หรือเปล่า
ว่าเอ๊ะพ่อตาจะพูดว่ายังไงต่อก็เลยพูดไม่ทัน อืมแล้วสุดท้ายลุงพลก็กล่าวคำสาบานด้วยตัวเอง
เขียนมาเองร่างมาเองก็ค่อนข้างจะละเอียดนี่ตรงนี้ก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นอะไรหรือเปล่า
ถูกต้องแต่บางคนก็บอกว่าอ้าวก็ตอนกล่าวพร้อมกันคนอื่นเขายังกล่าวได้ทุกคำ
แม้จะสะดุดสำหรับคุณตาแต่ทำไมลุงพลไม่กล่าวอันนี้ก็แล้วแต่คนจะคิด
ไม่ใช่แค่สื่อมวลชนที่ไปติดตามเมื่อวานอย่างที่เราบอกอะ
เจ้าหน้าที่เองเขาก็ไปสังเกตการณ์ นะไปจดเป็นรายงานว่าเออแต่ละคนเนี่ยเขาทำอะไรยังไงกันบ้าง ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นะเขาก็ต้องบันทึกรายงานของเขากันไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
ซึ่งในรายงานที่เรา ไปทราบข่าวมาเนี่ย ส่งกันไปแล้วก็จดกันไปแล้วก็บันทึกกันไปเนี่ย
ถึงขั้นไปดูท่านั่งของลุงพลเลยนะ ค่ะ ท่านั่งอยู่ที่ศาลาตรงเนี้ย
บอกว่านั่งท่าเทพธิดานะไม่ได้นั่งท่าเทพบุตร
คนก็ไปบอกโอ้โหถ้าเทพธิดานี่ เวลาสาบานจะต้องไม่นั่งเท้าไขว้กันนะ
ไปนั่งเท้าไขว้กันตรงกลางแบบเนี้ยอันนี้ถือว่าจะทำให้การสาบานเป็นโมคะหรือเปล่า
ว่ากันไปอย่างนั้นเลยโอ้โหท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน
เราไปดูแบบละเอียดยิบเลยนะช่วงเวลาที่อยู่บนสาราตรงจุดสาบานนั่งสาบานตรงเนี้ย
ลุงพลเขานั่งหลายท่านะ เห็นไหม นี่ไงคะอย่างที่เห็นในภาพ
คืออันนี้เอาแบบกลางนะเอาแบบไม่ว่าไม่รู้ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหน
ไม่เข้าข้างไม่เอฟซีอะไรฝ่ายไหนทั้งนั้นอะ แต่เมื่อวานลุงพลเขานั่งหลายท่านะ
ค่ะ พิธีมันก็ใช้เวลาอยู่พอสมควร ความเมื่อยมันก็บังเกิดอะ
คุกเข่าท่าเทพบุตรเนี่ยเท้าชันขึ้นเนี่ยเห็นไหม ท่าเทพธิดาก็ ก็จะนั่งเท้าราบไป
ถ้าเราไม่ใช่คนที่นั่งจนเคยชินนั่งแบบ เดี๋ยวเป็นเหน็บค่ะเหน็บชา อันนี้ท่า
นั่งนะนี่คนจับสังเกตกันหลายอย่างฮะ
ไม่รวมกับสิ่งต่างที่ไปพูดไปคุยกันหลังจากเสร็จสิ้นพิธีนะ
เดี๋ยวคุณตาชาญเขาว่ายังไงแต่ละคนว่ายังไง
ท่านรอฟังกันแล้วกันการสาบานร่วมกันของครอบครัว
จะเป็นไปตามจุดประสงค์ตามความมุ่งหมายของคุณตาชาญหรือไม่อย่างไรเนี่ย
ก็แล้วแต่ท่านจะมอง ค่ะโอ้โหดังนั้นนะคะ
ผลพวงจากพิธีกล่าวคำสาบานและดื่มน้ำสาบานร่วมกันที่วัดถ้ำภูผาแอก
มีหลายประเด็นที่ต้องขยายผลกันต่อนะคะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไป
เรื่องของการมองหน้าที่พ่อของน้องชมพู่มองหน้าลุงพล
ลุงพลต้องถามว่ามองทำไมเรื่องของการปักทูบกลับหัว
เรื่องของการอ่านคำสาบานไม่ครบเรื่องของการดื่มน้ำสาบาน
เรื่องของท่านั่งลุงพลค่อยไปทีละประเด็นนะคะ
เราหาคำตอบมาให้ทุกประเด็นเริ่มจากเรื่องของการมองหน้าก่อนค่ะ
นี่นะคะเอาไปดูไปดูอีกอีกทีนึง
ช่วงจังหวะที่มองหน้ากันแล้วก็ลุงพลถามพ่อน้องชมพู่ว่ามองหน้าทำไมเนี่ย
บรรยากาศมันเป็นยังไงนะคะ ครับ เป็นหยังบ่ไหม คือจ้องคักแท้ ฮะ เป็นจังไดหน้าตาดีอยู่บ่ บ่เป็นหยัง เบิ่งหน้าซื่อบ่ได้เห็นผมครับ เบิ่งหน้าซื่อ

นะคะจากประเด็นนี้ค่ะเรื่องของการมองหน้าเนี่ยนะคะ
เราไปถามพ่อของน้องชมพู่ไปถามแม่ของน้องชมพู่และไปถามลุงพล
พ่อของน้องชมพู่ค่ะเราไปถามว่ามองหน้าลุงพลเขาจริงหรือเปล่า
ทีมข่าวไปถามนะคะพ่อของน้องชมพู่ตอบว่ามองจริง
เพราะก่อนหน้านี้ลุงพลเคยบอกว่าทำไมไม่มองหน้ากันเลย
ทีนี้พอไปเจอกัน ก็เลยมอง ส่วนที่ลุงพลบอกว่า มองแล้วหน้าตาดีอยู่ไหม
คล้ายคล้ายกับว่าหล่อเหมือนเดิมไหม พ่อของน้องชมพู่ก็บอกว่า
เดี๋ยวนี้ลุงพลก็หล่อจริงดูดีขึ้นจริงดูดีกว่าเมื่อก่อนตั้งเยอะ
ที่ท่านศิระสสศิระมา แล้วลุงพลพูดว่า ผมไม่มองเลยตอนนั้น
ผมไม่มองหน้าลุงพลเลยตอนนั้น พอดีขึ้นไปเมื่อวานนี้นะ ผมก็เลยมอง
แล้วพอดีลุงพลก็สบตามาเราก็เลยจ้องตากัน
พูดคุยพ่อบอกเขาเขาว่าไง บางคนว่ามองตาไม่ มองมาไอ้เผลอผมว่า
ผมก็บอกบอกว่า มองหน้านี่แหล้วผมไม่ได้เห็นถึงแล้ว ไม่เห็นนานแล้ว

ครับ อืม เขาก็บอกเอ้ยอย่ามองผมเยอะเดี๋ยวความหล่อมันจะละลาย

อืมนี่คือคำตอบจากพ่อของน้องชมพู่นะคะก็ยอมรับว่ามองจริง
ที่มองก็เพราะว่าคราวก่อนที่คณะกรรมาธิการกฎหมายสภาผู้แทนราษฎรลงพื้นที่ไปแล้วก็ได้มานั่งเรียงๆกันนะคะ
มีพ่อมีแม่น้องชมพู่แล้วมีลุงพลแต่ว่าเหมือนกับไม่ได้มองหน้ากันไม่ได้คุยกันแล้วลุงพลก็ตั้งข้อสังเกตขึ้นมาว่าทำไมไม่มองหน้ากันเลย
พ่อของน้องชมพู่บอกว่าก็คราวนี้ไปเจอกันอีกรอบที่กล่าวคำสาบานร่วมกันก็เลยมองหน้าซะหน่อยก็ยอมรับว่าลุงพลหล่อขึ้นจริงๆ
แม่น้องชมพู่ค่ะบอกว่ากลับมาจากสาบานกันเมื่อวานนี้ก็ถามสามีนะว่าไปมองหน้าลุงพลเขาทำไม
แม่ฟังว่าอ้าวก็ตอนที่สสิระมาน่ะ ลุงเขาบอกว่าพ่อไม่พ่อกับแม่ไม่ยอมมองหน้าเขา
ก็เลยมอง แล้วลุงก็มองตอบถ้าลุงไม่มองตอบคงไม่เห็นหน้าพ่อหรอก
ส่วนลุงพลค่ะ ลุงพลก็พูดถึงเรื่องนี้ว่า
ความจริงที่ทักทายกันก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ ใจจริงก็อยากจะพูดคุยกันเหมือนเดิม ครับ
เพราะสองครอบครัวสนิทกันอยากให้พ่อน้องชมพู่ได้คิดใช้สติคิดให้ดี
ว่าการที่มาสงสัยลุงพลนั้นให้คิดดีว่าลุงพลจะสามารถทำกับน้องชมพู่
ทำกับหลานสาวคนเล็กของครอบครัวได้หรือไม่ เอ๊ะทำไมเขามองผมจัง ลุงลุงถามกลับไปว่าไงครับ ก็ผมถามใช่ว่าเออ เบาไหม มองขอยเห็นยังอะไรประมาณนี้แหละผมก็พูดเป็นภาษาบ้านเรานะภาษาอีสาน
แต่ก็ไม่ได้ว่าไปถามเหมือนอยากจะมีลุงมีเรื่องอะไรหรอก
ก็ถามปกติเพราะเห็นแกมองผิดปกติไงก็เลยถ้าถามไป
ไม่ได้กลัวว่าความหล่อจะละลาย
ก็พูดหยิกแก้มหยอกกันไปงั้นแหละครับ
ครับ แต่แต่แต่แต่ไม่ได้มีอะไรมากไปมากกว่านั้นใช่ไหม
ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นครับครับ
ก็เราก็ยังห่วงความรู้สึกเขาอยู่ว่าตอนนี้ครอบครัวเรามันเริ่ม มันเริ่มจะมีความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้น
ก็อยากให้พ่อชมพู่เชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจในตัวเราบ้าง
สิ่งที่เราพยายามจะอธิบายผ่านสื่อ กับความเป็นจริงที่เราเคยอยู่ด้วยกัน
ให้พ่อชมพู่น่ะคิดให้ดีมีสติลองคิดทบทวนดูว่า
ผมน่ะมันเป็นไปได้ไหมที่ลุงคนนี้เขยคนนี้ที่เป็นเขยเหมือนกันเนี่ย
จะทำกับชมพู่น่ะที่อันเป็นที่รักของพวกเราเนี่ย
เพราะน้องเขาเป็น หลานคนสุดท้องอะนะที่เด็กกับเพื่อนเลย
ซึ่งป้ากับลุงเนี่ยก็เอ็นดูหลานนั่นแหละ
นี่ก็เป็นสิ่งที่แต่ละฝั่งเขาก็ได้พูดคุยกันนะนะ

พูดคุยผ่านเรานะเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับ
ท่านผู้ชมครับทีเนี้ยเรื่องของการปักทูบกลับหัว

แล้วก็ลุงพลนอกจากปากทูบกลับหัว
หลังจากที่สาบานเสร็จร่วมกับครอบครัวนะแล้วไม่ได้ดื่มน้ำ
แล้วมาสาบานเดี่ยวคนเดียวปากทูบกลับหัว

ถูกต้องโอ้โหไม่ใช่แค่การสอบถามพูดคุยกันเองอะ
ในโลกโซเชียลนี่ก็เยอะแยะไปหมด
มีการถามกันอะไรกันตีความกันว่ามันจะคืออะไร
ให้คำสาบานเป็นโมคะไหมถอนคำสาบานไหม

เคยเจอลุงพลมาแล้วเจอทุกคนในพื้นที่บ้านกกอกมาแล้วขึ้นภูเหล็กไฟมาแล้ว
หมอปลายืนยันตั้งแต่วันแรกที่มาที่บ้านกกอกจนถึงวันนี้
บอกว่ายังไงก็เชื่อลุงพลเชื่อว่าลุงพลไม่ใช่คนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่
แล้วที่ไปปักทูบกลับหัวเมื่อวานนี้เนี่ยผมเนี่ยแหละบอกลุงพลเอง
ใช่ค่ะหมอปลาบอกแบบนั้น ต้องทำแบบนี้แบบนี้นะ นอกจากป้องกันเรื่องของไม่ดีมาใส่ตัว
ใครจะทำของอะไรใส่แล้วนี่แหละมันทำให้การสาบานเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
ใช่ค่ะใครที่ไปคิดว่าวิธีแบบนี้คือการถอนคำสาบานทำให้การสาบานเป็นโมคะ
ไม่ใช่เลย ใช่หมอปลาบอกว่าเหมือนกับให้คำสาบานย้อนกลับไปถึงตัวคนร้ายไงคะ
ก็เลยปักทูบกลับหัวกลับด้านเอาไว้ใช่ให้มันย้อนไปถึงตัวคนที่ก่อเหตุ เคี้ยวถงเคี้ยวทานเนี่ย
หมอปลาบอกผมแนะนำไปหมดนั่นแหละอันเชิญพระมีพญาครุฑอะไรไปพญาครุฑนั้น
หมอปลาก็มอบให้เอาไว้ วันนี้เราไปถามหมอปลาอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะ
แล้วหมอปลาบอกว่าเป็นคนแนะนำลุงพลเอง เราก็ไปถามหมอปลามือปราบสัมภเวสีอยู่ที่บ้านที่เพชรบุรีนะ
บอกหมอปลาเอาให้แน่นะตกลงยังไง ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงกันแน่เอารายละเอียดมากกว่าเมื่อวานหน่อยได้ไหม
หมอปลาบอกว่าอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ หมอปลายอมรับว่าเขาเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้
เป็นคนแนะนำลุงพลให้ปักทูบกลับหัวบนวัดถ้ำภูผาแอกเอง
หลังเป็นข่าวหลายคนสงสัยว่าทำไมหมอปลาต้องแนะนำแบบนี้ เลยขอชี้แจงแบบนี้
เนี่ยฮะทุกผู้ชมครับที่ท่านดูอยู่เนี่ยหมอปลาเริ่มชี้แจงพร้อมกับจุดทูบสามดอกแล้วอธิบาย
ตั้งแต่ที่มีการตั้งประเด็นว่าเวลาสาบานลุงพลกล่าวคำสาบานพูดติดติดขัด
หมอปลาบอกว่าลุงพลเคยบอกกับหมอปลาว่า อยากจะให้สาบานทีละคน ไม่ใช่มาพูดพร้อมกันกับคนอื่น
แล้วก็ออกตัวด้วยว่าหมอปลานี่ไม่ได้เป็นติ่งลุงนะไม่ได้เป็นเอฟซีลุงพล แต่พูดตามหลักความถูกต้อง
เพราะถ้าพูดพร้อมกันเนี่ยแล้วถ้าคนอื่นพนมมือแล้วไม่นิ่งแล้วหันไปทางอื่นยังไงมันก็ไม่ได้ผล
ในมุมของหมอปลาเรื่องการสาบานนะ การสาบานมันต้องตั้งมั่นคนเดียวพนมมืออย่างแน่วแน่กล่าวอย่างหนักแน่น มีสมาธิ
ไม่ใช่พูดพร้อมกันทุกคนแล้วก็คนนั้นก็หันซ้ายหันขวาคนนั้นพูดมั่งไม่พูดมั่งคนนั้นพนมมือมั่งไม่พนมมือมั่ง
หมอปลาบอกแบบนี้ไม่ได้ผล ลุงพลก็บอกไม่ได้ผล การที่ลุงพลอยากสาบานคนเดียวเนี่ยหมอปลาบอกว่านี่แหละ ที่ตอนหลังก็มานั่งสาบานคนเดียวเนี่ยนี่แสดงถึงความจริงใจ ค่ะ
ภาษาที่ลุงพลพูดออกมาตอนสาบานคนเดียวก็เข้มแข็งแล้วก็ดูจริงจังแล้วมีความขลังมากกว่าคนอื่น
เรื่องที่ลุงพลไม่ดื่มน้ำสาบานรวมทั้งป้าแตนด้วยหมอปลาบอกนี่ไม่มีผลเลยไม่ใช่ประเด็นเลย การสาบานแล้วไม่ดื่มน้ำสาบานไม่ใช่ประเด็นเลย
ลุงพลเองก็มีเหตุผลส่วนตัวเพราะทางฝั่งพ่อลุงพลเขาเป็นห่วง ว่าจะโดนยาสั่งโดนคุณสัยโดนอะไรย้อนเข้าตัวถ้าจะดื่มน้ำสาบานดื่มได้ที่เดียวเท่านั้นคือวัดพระแก้ว ค่ะ
นี่ก็หมายความว่าลุงพลเองก็แสดงความจริงใจ ไม่ใช่ว่าไม่ดื่มแต่ถ้าจะดื่มต้องไปดื่มที่วัดพระแก้ว
ปักทูบกลับหัวหมอปลาบอกว่าที่คนไปมองว่าลุงพลเนี่ยกลัวความผิดหรือเปล่า
หมอปลาบอกว่าตัวเขาเองนี่แหละเป็นคนสั่งให้ลุงพลปักทูบแบบนี้ โดยให้เหตุผลว่าการปักทูบกลับหัวเนี่ยมันน่ากลัวกว่าปักแบบปกตินะ
เพราะสิ่งไม่ดีมันจะย้อนกลับไปยังคนที่ทำร้ายน้องชมพู่และคนที่มีส่วนร่วม จะเห็นผลเร็วกว่าร้อยเท่าพันเท่า โดยเฉพาะการปักลงในดิน
ถือว่าคำสาบานนี้เนี่ยทำให้พระแม่ธรณีรับรู้ วิญญาณทุกวิญญาณที่อยู่ในพื้นดินในแผ่นดินเนี่ยจะรับรู้ แล้วจะไปเล่นงานคนที่ทำร้ายน้องชมพู่โดยเร็ว
หมอปลาบอกด้วยนะครับว่าไม่ต้องไปสงสัยไม่ต้องไปจับพิรุษลุงพลถ้าลุงพลคิดไม่ดีไม่กล้าปักทูบกลับหัวแน่เพราะมันจะย้อนคืนมาหาตัวลุงพลเองแล้วหมอปลาก็ยังบอกว่าถ้าใครไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูผมปักทูบกลับหัวให้ดูก็ได้
ปักธูปลงเนี่ย ประเด็นเนี้ย คนสงสัยมากเฮ้ยลุงพลกลัวความผิดหรือเปล่า เปล่าครับผม เป็นคนบอกให้แกทำเอง ถามว่าทำไมรู้ไหม ที่การปักธูปเนี่ย ผลน่ะมันน่ากลัวมาก มันจะย้อนกลับกับไอ้คนที่ทำร้ายน้องชมพู่กับไอ้คนที่มีส่วนรู้ ส่วนร่วมในการทำน้องชมพู่
มันไม่แล้วมันจะไวฝ่าร้อยเท่าพันเท่า มันน่ากลัวฝ่าเอาทูบขึ้นแบบนี้ปักแบบนี้มันน่ากลัวกว่าเยอะเพราะปักมาลงดินพระแม่ธรณีรับรู้
พระแม่ธรณีรับรู้คือปักลงดินเนี่ยให้วิญญาณทุกวิญญาณอยู่ในพื้นดินเนี่ย มารู้ และให้ไอ้ไปเล่งาน ไอ้คนที่ทำร้ายน้องชมพู่ถ้าลุงพลคิดไม่ดีผมบอกไว้เลย
เคี้ยวถ่านนะใช่ค่ะหลังสาบานเสร็จเนี่ยนะ
หมอปลาบอกว่าก็เป็นการแก้เคล็ดเพราะลุงพลกลัวคุณสัย
ทำเพื่อความสบายใจตอนนี้ก็ถูกรุมอยู่หนักหลายอย่าง
ก็เลยเคี้ยวถ่าน อันนี้ผมก็เพิ่งเคยได้ยินอยู่เหมือนกันนะ
เคี้ยวถ่านนะเขาอาจจะมีมาดั้งเดิมนานแล้วก็ได้
ผมได้ยินแต่เคี้ยวหมากอะไรพวกนี้นะ หมอปลายังบอกถึงการที่มีสำนักต่าง
ผู้ที่เป็นหมอดูหมอทำร่างทรงหรือว่าหมออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
หรือว่าจะอะไรเนรเนินอะไรแล้วแต่เนี่ยบอกว่าการปักทูบกลับหัวเป็นการกลับคำสาบานนี้ไม่ถูกต้อง
แต่นี่คือการตีกลับคุณสัยให้ไปหาคนทำ แต่ก็เราก็ยืนยันเหมือนเดิมนะครับ อ๋อค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างยังไงต้องรอตำรวจนะฮะทางด้านคดีความต้องรอทางตำรวจเขาอยู่ดีนั่นแหละ
ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้คนพูดถึงเยอะแล้วคนก็ถามกันเยอะนะคะ
เราก็เลยต้องหาคำตอบมาให้กันอีกรอบหนึ่งอันนี้เป็นคำตอบจากหมอปลานะคะ
ส่วนคำตอบจากลุงพลและป้าแตนเป็นแบบนี้ค่ะลุงพลบอกว่าที่ปักทูบกลับด้าน
ไม่ใช่ไม่ไว้ใจคนในครอบครัวนะคะไม่ใช่เพราะอยากตัดขาดกับพี่น้อง
และไม่ใช่การถอนคำสาบานด้วยค่ะเพราะการถอนคำสาบาน
ไม่ใช่แค่การปักทูบกลับหัวแต่ต้องกล่าวคำสาบานนั้นใหม่อีกรอบ
และต้องมีคำว่าข้าพเจ้าขอถอนคำสาบานอยู่ในนั้นด้วย
ลุงพลก็ยืนยันนะคะว่าที่ลุงพลปักทูบกลับหัว
ก็เพราะว่าหมอปลาแนะนำจริงค่ะ ส่วนป้าแตนก็บอกว่าก่อนการสาบาน
ลุงพลไม่ได้บอกป้าแตนนะคะว่าจะปักทูบกลับหัว
ตอนที่เห็นก็แปลกใจเหมือนกันแต่ป้าแตนก็เชื่อว่าที่ลุงพลทำแบบนั้น
ลุงพลก็ต้องมีเหตุผลค่ะ เขาคิดอะไรที่ไม่ดีกับเรา
สิ่งที่มันก็ใส่ร้ายเราหรือว่าอะไรที่ทำให้เราดูแล้วแบบเสียหายกับสังคมหรือกับตัวเรากับอะไรอย่างนี้
ให้สิ่งนั้นกลับไปหาเขาคนนั้นแทนอะไรอย่างเงี้ยเขาเหล่านั้น
ป้าดูป้าไม่ได้คิดมากเลยป้าเข้าใจเพราะว่าความรู้สึกเรามันก็เหมือนกับเต็มที่กับทุกสิ่งที่เราเจอแล้วอะ
เป็นการทำสิ่งไม่ดีต่าง ถ้าสิ่งไม่ดีพวก
มันจะมาเข้าตัวเราอย่างเงี้ยวิธีการแก้ก็ต้องแก้แบบนี้
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นการทำคุณสัยก็เป็นการแก้คุณสัยให้ย้อนกลับไป
ไม่ใช่ว่าขอให้คำสาบานคำนั้น ไม่ใช่ครับ การถอนคำสาบานเนี่ย
เราต้องมาพูดเหมือนกับเราสาบานนั่นแหละ ต้องมาพูดชัดถ้อยชัดคำอย่างนี้แหละ
ไม่ใช่ปักไม่กราบปุ๊บปักปั๊บไม่ใช่ ผมรอให้ทูบมันไหม้ไปสักพักนึง

ไม่ได้หักหรอกเขาก็ยังถือถ้วยน้ำมนต์ไปนู่นถ้ำพระนะ
ไปทำอะไรอีกล่ะที่ถ้ำพระน่ะ ผมไม่ได้ตามไปแต่เขาไปทำพระน่ะ
ขัดน้ำมนต์ไปด้วยล่ะไปทำอะไรทางนู้นอะ
ก็เลยก็เลยไม่ไว้ใจเลยตอนนั้น ก็จริงจริงก็สาบานเสร็จก็ลงมาดิ
แล้วจะไปทำไมถ้ำพระนู่นน่ะ นี่ฮะลุงพลเลยมีคำถามกลับ
อืมจะมาหาว่าผมแยกมาสาบานคนเดียวปากทูบกลับหัวได้ยังไง
ค่ะก็อีกฝั่งหนึ่งถือขันน้ำมนต์ไปที่ดื่มน้ำสาบานไปถ้ำพระ
ไปทำอะไรกันผมก็ไม่รู้อืมอ่านี่ครับท่านผู้ชมครับ
แต่ทีนี้เรื่องปักทูบกลับหัวเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้เมื่อวานที่หมอปลาให้สัมภาษณ์กับเราเนี่ย
บอกว่า มีเนรคนนึงมาบอกว่าการปักทูบกลับหัวคือการลบล้างคำสาบาน
การทำให้คำสาบานเป็นโมคะไม่ถูกต้องเนี่ยไม่จริง
ความจริงแล้วต้องเป็นในมุมที่หมอปลาบอก เราก็ไม่รู้หมายถึงเนรคนไหนนะ
ก็น่าจะมีอยู่ไม่กี่คนเราก็ไปถามมาอยู่คนหนึ่งอะ
แต่ท่านฟังหมอปลาเมื่อวานนี้ก่อนลองย้อนฟังเมื่อวานก่อน
มันไม่ได้ พอแกโดนลุมแกก็กลัวว่าไอ้คนนู้นมาทำศัยศาสตร์แต่แก
มันเป็นการเคี้ยวมันเป็นเคล็ดในการแก้ไสยศาสตร์
ซึ่งมันจะจริงหรือไม่จริงอะอันนี้ลุงแกทำเพื่อสบายใจ
ซึ่งมันไม่ได้มีอะไรเลยในการพิรุธของลุงพล และที่สำคัญผมเนี่ย
อยากรู้เรื่องนี้ถามผมเพราะผมเป็นคนแนะนำแก
พวกสำนักต่างที่มาออกมีมีนงมีนงมีเนรอะไรไม่รู้
ที่ว่าลุงพลทำไม่ถูกลุงพลถูกถ้าไม่ถูกเนร
สงสัยมาถามกูนี่นะอันนี้ไม่ได้อยากเปิดเรื่อง
อย่าศึกษาให้ดีอย่าอ้างแต่เรื่องศัยศาสตร์ของมึง
นะสงสัยเบอร์โทรหมอปลามีเจอกันได้
เราไม่รู้ว่าหมอปลาหมายถึงเนรไหนนะค่ะนะแต่บังเอิญวันนี้เรา
เราไปเจอเนรนแอร์มาเนรนแอร์จอมขมังเวท
ไม่ได้ถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องหมอปลานะครับ
แค่ไปถามย้ำเนรนแอร์ว่าตกลงที่ลุงพลปักทูบกลับหัวเนี่ย
เป็นการล้างคำสาบานให้เป็นโมคะอันนี้จริงหรือเปล่า
มันใช่ไหมเนรนแอร์เขายังยืนยันคำเดิมนะครับ
ว่าใครก็แล้วแต่ ถ้าสาบานแล้วปักทูบกลับหัวเนี่ย
มันคือการล้างคำสาบานให้เป็นโมคะนะ เดี๋ยวฟังกันแล้วกันนะครับ
ที่เนรนแอร์เขาให้สัมภาษณ์เอาไว้ เจอเพื่ออะไรล่ะฮะ
เจอได้ทุกเมื่อผมเจอได้ทุกเมื่อครับจะเจอเพื่ออะไรครับผม
ก็เฉยก็เพราะเฉยครับมันไม่มีความคิดอะไร
เพราะว่าเราวิธีการมันก็ต้องอย่างนี้พุทธศาสนาก็ต้องอย่างนี้
แล้วเกี่ยวกับด้านศัยศาสตร์นะครับ เกี่ยวกับด้านศัยศาสตร์
คนจะวิเคราะห์ยังไงแล้วแต่ความเชื่อบุคคล
คนเราเกิดมาต้องมีความเชื่อถ้าไม่มีความเชื่อก็ไม่ใช่คน
แล้วแต่จิตเจตนาของบุคคลจิตคนไม่เหมือนกัน
ถ้ากลับทูบแล้วมันเป็นการโมคะแล้ว ไม่ใช่ว่าให้มีความศักดิ์สิทธิ์เข้าไปอีก
ไม่ใช่อะครับ นะฮะ ก็เหมือนเราไหว้พระเนี่ย
เอามือไหว้เอาตีนไหว้เอาแบบไหนล่ะครับมันกลับหัวกลับหางอะ
มันไม่ถูกต้องครับใครจะว่าไงก็แล้วแต่ผมมีความเชื่ออย่างนี้
นะฮะคนเราเกิดมาจะมีความเชื่อมีความเชื่อไม่เหมือนกันครับ
มีความคิดไม่เหมือนกันด้วยครับนะฮะใครจะว่ายังไงก็ช่าง
ผมมีความเชื่ออย่างเนี้ยความจริงก็คือความจริงแหละครับ
มันผิดนะครับมันไม่ถูกต้องครับเหมือนไหว้พระแหละ
เอาตีนไหว้พระมันจะถูกต้องได้ยังไงต้องเอามือไหว้ครับ
เหมือนกลับหัวกลับหางอะ นะฮะ
คือการแก้เคล็ดเป็นการสะกดจิต เป็นการสะกดจิต
แบบนั้น ไม่ให้เอาเรื่องได้ถึงตัวเอง หรือล้างคำสาบาน
ค่ะก็เป็นความเชื่อและการวิเคราะห์ที่แตกต่างกัน
ระหว่างหมอปลากับเนรนแอร์นะคะ พระสมบัติอภิสัตโธค่ะ ครับ
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะพระสมบัติในทีมข่าวของเราก็ไปคุยด้วยบ่อย
เป็นประธานที่พักสงภูหลวงอะค่ะ ก็เคยแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ครับ
ในลักษณะที่ว่าอยากให้คนในครอบครัวออกมาพูดความจริงซะ
พูดความจริงซะมันก็จบลักษณะประมาณนี้นะคะ
พระสมบัติก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการสาบานเมื่อวาน
พระสมบัติบอกว่า ไม่มีประโยชน์และไม่ทำให้จับตัวคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่ได้
เพราะการจับตัวคนร้ายเป็นหน้าที่ของตำรวจ ที่มาของการสาบาน
คือคนในครอบครัวของน้องชมพู่และลุงพลเกิดความสงสัยกันเอง
ว่าใครเป็นคนทำก็เลยต้องมีพิธีสาบานเกิดขึ้น
พระสมบัติก็เลยบอกว่าการพูดความจริงต่อกันน่าจะเกิดประโยชน์กว่านี้
ก็พูดในลักษณะนี้อีกแล้วนะคะก็จะย้ำประมาณนี้อยู่ทุกครั้งที่ทีมข่าวของเราไปคุยด้วย
ส่วนเรื่องของการปักทูบกลับหัวค่ะพระสมบัติมองว่าไม่น่าจะใช่การกลับคำสาบาน
เพราะคำสาบานนั้นกลับคำไม่ได้ มีแต่ถอนคำสาบาน
ที่ลุงพลกล่าวคำสาบานบางช่วงพูดบางช่วงไม่พูด
พระสมบัติบอกว่าแค่ต้องการทำให้มีคนพูดถึงแค่นั้นแหละ
เหมือนกับละครที่ต้องมีการตามต่อ
ถ้ายอมดื่มมันก็มันมันจะไม่มีเรื่องให้พูดหรือมันไม่มีเรื่องให้ถาม
เขาไม่ได้กลับคำสาบานเขากลับทูบ
ถ้าถ้าลบหลู่จริงนะ เห็นหน้าผามีรังผึ้งไหม

ถ้าลบหลู่เขานั้นไม่ได้พากันลงมาดีแล้ว

ผึ้งมันไม่อยู่แล้วครับมันเหลือแต่รัง

ตอนนี้กำลังนั่งดูนั่งดูของจริงนั่งดูเรื่องเรื่องจริง
เขาเล่นเขานั่นกันอยู่เขากำลังแสดงกันอยู่กัน
ตอนนี้นั่งดูเรื่องจริงจะตั้งชื่อไอ้ตลกดอกแดก
ก็มันมันมันไม่ใช่เท่าไหร่
ยังยังนึกหาชื่อไม่ไม่ถูกเยอะ
ท่านผู้ชมครับ ไปคุยกับคุณตาชาญดีกว่า
คุณตาชาญหลาโพที่เป็นเสาหลักของครอบครัวนะ

สถานการณ์ในครอบครัวมันดีขึ้นไหม

หรือว่าคุณตารู้สึกยังไงนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของลุงพลลูกเขยนะครับ ที่ทางลูกสาวแม่น้องชมพู่เองเขาก็สงสัยไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณตาชาญบอกว่าเมื่อวานนี้ที่ลุงพล ไม่ดื่มน้ำในพิธีสาบาน ตาเองก็ไม่ได้โกรธนะ เพราะมองว่าเป็นสิทธิ์ของลูกเขย
แต่ส่วนตัวไม่เห็นด้วย แล้วก็รู้สึกน้อยใจ ที่ลุงพลเมื่อวานนี้อยู่ๆก่อนจะสาบาน
ลุงพลมาบอกให้ตาเพิ่มคำสาบาน ให้เพิ่มคำว่าตายโหงตายห่าเข้าไปเนี่ย
ซึ่งตรงนี้ คุณตาชาญบอกว่า มันเป็นคำพูดที่แรงเกินไป
มันเป็นคำพูดคำสาบานที่มันมาจากอารมณ์ของตัวลุงพลที่มันรุนแรงเกินไป
ตรงนี้ฮะ ที่คุณตาชาญต้องบอกว่าไม่เป็นไรพ่อเตรียมมาแล้ว
ลุงพลบอกจะให้เพิ่มเข้าไปเอาให้แรงไปเลยพ่อ
คุณตาชาญบอกว่าในคำสาบานที่ร่างมาเนี่ยได้ไตรตรองมาดีอยู่แล้ว
ไตรตรองมาอย่างดีแล้วแล้วในประโยคแห่งการสาบานก็มีอยู่แล้ว
มีคำว่าขอให้ตายไปภายในสามวันเจ็ดวันอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นไม่ถึงขั้นต้องเอาคำพูดแรงแบบที่ลุงพลบอกมาใส่ก็ได้
ที่ว่าให้ตายห่าตายโหงไปเลยแบบนี้
ส่วนเรื่องที่ลุงพลลูกเขยอยากให้ทุกคนในครอบครัว
ถ้าจะดื่มน้ำสาบานต้องไปดื่มที่วัดพระแก้ว
ตาชาญมองว่าไม่จำเป็น ไม่ต้องไปไกลขนาดนั้น

สาบานที่ไหนก็ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นที่ไหนก็เหมือนกัน
หลังจากเสร็จพิธีสาบาน แล้วลุงพลลูกเขยไปสาบานเดี่ยว
ไปทำการปักทูบกลับหัว
ตาชาญบอกว่าเออเรื่องนี้ก็คิดว่ามันแปลกนะ
ตัวเองก็ไม่รู้ว่าทำไมลูกเขยเนี่ย
ถึงไม่ทำตามที่ตาบอก
ทั้งที่ตัวตาชาญเองบอกว่าก็ตั้งใจอยู่แล้วในการ
จะทำตามประเพณีทุกอย่างในการสาบานกล่าวคำสาบาน
ดื่มน้ำสาบานเป็นอันเสร็จพิธีแต่ทำไมลุง
ลูกเขยต้องมาทำแหวกแนวคนอื่นทำไม่เหมือนลูกคนอื่น
รับว่าตัวเองน้อยใจในตัวลูกเขยเหมือนกัน เหมือนกับไม่เคารพนับถือตัวเองว่าเป็นพ่อเป็นแม่
ไม่ให้เกียรติกัน สิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย คนที่เป็นพ่อไม่มีใครอยากให้ลูกหลานทะเลาะกันหรอก
อยากจะทำให้มันเกิดแต่สิ่งที่ดีกับลูกแต่สุดท้ายแล้วมันก็กลับกลายเป็นว่ามีประเด็นใหม่เกิดขึ้น
นี่คุณตาชาญเปิดใจกับเราเลยนะครับ
บางครั้งก็น้อยใจอยู่นะ บางครั้งก็น้อยใจอยู่นะแบบว่า คือเขาคล้ายเขาไม่นับถือเราเป็นพ่อเป็นแม่ทำนองนี้นะ

ก็รักเหมือนเดิมนั่นแหละ เหมือนเคยเหมือนเดิม

คือพูด ให้ครอบครัวสิบหายวายวอดเนี่ยโอ้ตาได้ยินแล้วเนี่ยตา รู้สึก น้อยใจ

ทั้งที่ครอบครัวเราอย่างน้อยก็ขอให้ครอบครัวเรามีความสุขความเจริญอย่างนี้นะ
เออ ไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปกล่าวหาถึงถึงให้มันฉิบหายวายวอดหรอก
คุณนฤทธบุญนิ่มไปคุยกับคุณตาชาญมา

ทีนี้เมื่อวานช่วงที่คุณตานำขันน้ำมนต์ ไปรองน้ำจากวัดนะครับเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่วัดถ้ำภูผาแอกเนี่ยไหลมาจากบนเขาอะนะ

เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลมาจากบนเขาซึ่งก็ไม่รู้ว่าหยุดจากจุดไหนอะไรยังไง
แต่ไหลมาทั้งปีแบบไม่เคยขาดหน้าแรงก็ไม่ขาด
ที่คนได้เห็นภาพตรงนี้เนี่ยแล้วบอกว่าเอ๊ะมันมีช่วงหนึ่ง
คุณตาชาญเอาผ้าสีส้มชิ้นเล็กชิ้นหนึ่งมากรองน้ำเนี่ย
ตรงนี้เป็นผ้าอะไร ผ้ายัน มีคุณสัยเล่นของอะไรยังไงหรือเปล่า
อืมนี่ไงลุงพลก็ถึงไม่สบายใจไงคุณตาชาญบอกไม่ใช่เลย
นี่ฮะเห็นไหม ตรงเนี้ยฮะ เนี่ยมาลองอะไร เนี่ย ค่ะ
ทำไมต้องมารองตรงหัวก๊อกตรงเนี้ยก่อนที่น้ำจะไหลมาเนี่ย
คุณตาชาญบอกมันไม่ใช่ค่ะก็ตอนที่เปิดน้ำขันแรกเนี่ย
มดมันใส่มาสามตัวมันร่วงมา จะต้องเททิ้งไปอะ
ตาก็เกรงว่าน้ำมันจะไม่สะอาด ก็เลยไปเอาจีวรพระเนี่ย
ฉีกมานะ มาเป็นที่กรองน้ำให้สะอาด
จะได้ไม่มีมดมาใส่สักตัวหนึ่งเนี่ยตาเนี่ยอุตส่าห์ใส่ใจมาก
อยากให้น้ำเนี่ยสะอาดให้บริสุทธิ์ ตกใจเลยเนี่ย
พอมารู้ข่าวว่าชาวเน็ตเขามาจับพิรุษตรงนี้
โอ้โหคุณตาชาญบอกว่า ถ้าตาเป็นคนเล่นของนะ
ไม่มาอยู่แบบนี้หรอกไม่อยู่มาจนปูนนี้หรอก
แล้วบางคนไปจับผิดอีกว่าไอ้ตัวกลองอะ
มันเป็นจีวอนหรือผ้ายันที่ทำคุณสัยหรือเปล่า
ไม่ไม่คือเขากองมาตั้งนานแล้วผ้า
ตาไปแก้เอาที่เขากองมาแล้ว เออเขากองมาแล้วก็เอาเอามาใส่ใหม่
เพื่อไม่ให้มีมดไม่ให้มีอะไรออกไปให้เป็นน้ำใสสะอาด
เฉย เสียใจไหมครับมีคนมาจับผิดว่าเอ้ยทำของหรือเปล่าผ้ายันอะไรเนี่ย
เอามาโกง แบบเล่นคุณสัยหรือเปล่าตาอะไรอย่างเงี้ย
ตาถ้าตาเล่นคุณสัยเป็นหรือว่าอะไรเป็น
คงไม่นั่งอยู่อย่างนี้นะตาคงรวยไปนานแล้ว
อืมนี่นะคะก็เป็นคำชี้แจงจากตาชาญนะคะ
ในทุกข้อสงสัยประเด็นที่มีการถามถึงแล้วก็แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลด้วย
แต่ว่าทีนี้ค่ะทางท่านเจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอกพระอธิการบุญมาศรีละเตโชค่ะ
คือเมื่อวานนี้ท่านก็คุยกับทีมข่าวของเราในหลายประเด็นเหมือนกันนะคะ
เช่นเรื่องของลุงพลที่ปักทูบกลับหัวท่านก็ตอบเรื่องนี้เหมือนกันนะ
คือท่านก็บอกว่าคือท่านแพ้ควันทูบลุงพลคงรู้ก็ไม่อยากจะให้ควันทูบเยอะ
ลุงพลก็เลยปักทูบกลับหัวท่านบอกแบบนี้
แล้ววันนี้ท่านก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ลิ้นที่วัดถ้ำภูผาแอกด้วยนะคะ
หลวงปู่ลิ้นเป็นผู้ก่อตั้งวัดถ้ำภูผาแอกอะค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเมื่อก่อนสมัยช่วงที่บ้านกกอกเป็นพื้นที่กบดานที่มีกลุ่มคอมมิวนิสต์
ก็มีทหารที่มากล่าวหาหลวงปู่ท่านว่าเลี้ยงคอมมิวนิสต์เอาไว้
ทหารก็พยายามจะขึ้นไปที่วัดถ้ำภูผาแอกไปจับตัวหลวงปู่ลิ้น
แต่ฝูงพึ่งสองรังเลยบินมาต่อยทหาร
ชาวบ้านแถวนั้นก็เลยเรียกพึ่งที่อยู่ในวัดถ้ำภูผาแอกว่าเป็นทหารพึ่งของหลวงปู่ลิ้น
และที่สำคัญนะคะตอนที่หลวงปู่ลิ้นยังมีชีวิตอยู่ท่านไม่ฉันเนื้อสัตว์เลย
เคยมีคนนำเนื้อสัตว์ขึ้นไปบนวัดถ้ำภูผาแอกก็จะถูกพึ่งต่อยทุกราย
ทุกวันนี้ค่ะก็ไม่มีใครกล้านำเนื้อสัตว์ขึ้นไปเลยนะคะ
มีอีกหนึ่งเรื่องเล่าที่ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าได้ยินมาก็คือตอนที่หลวงปู่ลิ้นท่านยังมีชีวิตอยู่
ช่วงวันพระใหญ่เวลาที่มีคนขึ้นไปทำบุญที่วัดจะมีลูกแก้วขนาดใหญ่เลยอะค่ะ
เท่ากับถาดข้าวก็มีแสงสว่างสวยงามนะคะลอยมาที่วัด
คนสมัยนั้นเชื่อกันว่าลูกแก้วนี้คือเทวดาที่คอยปกปักรักษาพื้นที่แห่งนี้ค่ะ
ทหารขึ้นมาไล่ท่านให้ท่านลงไปอยู่ข้างล่าง
ที่นี่พึ่งก็ลงต่อยสองลงสองรังมั้งลุมทั้งสองรังก็เลยเอาขึ้นเครื่องบินไป ลงไปฉีดยา มากวนรบกวนท่าน
ถ้าเนื้อสัตว์ขึ้นไปส่วนมากมันมันจะมีหลายอย่างนะบางทีก็แพ้หมู่บ้านหมู่บ้าน
อยู่ไม่เป็นสุขบางทีก็น้ำบนเขาไม่ไหลแล้วมาอยู่ก็ยังช่วงที่อยู่มันก็เกิดอยู่สองครั้งมั้ง
น้ำไม่ไหลแล้วคนเอาของขึ้นไปทำไม่ดีนะ
ผึ้งก็ลงสมัยที่อยู่มาผึ้งผึ้งก็ลง ลงต่อยคนที่เอาอาหารเอาน้ำขนมจีนขึ้นไป
คืออย่างนี้นะคะสิ่งต่างๆที่เล่าให้ฟังเป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมา
เป็นสิ่งที่ทำให้ คนในพื้นที่อะค่ะ เคารพศรัทธาหลวงปู่ลิ้นมากนะคะ
หลวงปู่ลิ้นก็เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจของชาวบ้านจริง
ก็เป็นสถานที่สวดมนต์เจริญภาวนา
และมีกุฏิของท่านอยู่ด้านบนหลังท่านมรณภาพก็ได้ทำ
พิธีชาปนกิจสังขารของหลวงปู่อยู่ด้านบนถ้ำอะค่ะ
ของจุดที่สาบานกันนะคะดังนั้นนะคะชาวบ้านถือว่า
สถานที่ดังกล่าวที่มีการไปสาบานร่วมกันที่วัดถ้ำภูผาแอก
เสมือนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่จะต้องเคารพบูชา
ควรจะระลึกถึงความดีของหลวงปู่ที่ท่านเป็นที่พึ่งทางใจให้กับชาวบ้าน
ก็ท่านได้มีการบ่มเพาะอบรมสั่งสอนชาวบ้านมาเป็นอย่างดี
ดังนั้นพื้นที่ดังกล่าวท่านก็พยายามจะย้ำว่าคือเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์จริง
อืมครับ ท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ตอนที่เสร็จพิธีสาบานร่วมกันเนี่ย
คุณแม่น้องชมพู่ให้สัมภาษณ์นักข่าวค่ะนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ
การสาบานในวันนี้เนี่ยนะครับ ทีนี้คนก็ได้ยินการให้สัมภาษณ์ของคุณแม่น้องชมพู่แล้วเนี่ย
บอกว่าเอ๊ะนี่ฮะ อย่างเช่น ชาวเน็ตบางท่านนะครับ
บอกว่าทำไมแม่พูดว่าอย่างนี้ล่ะบอกเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นนี่
แล้วก็ยังมีคำพูดที่แม่บอกว่า ถึงจะสาบานร้อยวัด
หากตำรวจไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้หรอก แบบนี้ฮะ ค่ะ
ชาวเน็ตก็เอ๊ะแม่น้องชมพู่พูดแบบนี้แปลกหรือเปล่า
มันหมายถึงยังไงนะหรือว่าหลุดหรือว่าอะไรยังไงนะครับ
วันนี้เราก็เลยเดี๋ยวเอาให้ชัดหน่อยกันแล้วกันนะครับ
เอาให้กระจ่างหน่อยนะครับไปถามแม่น้องชมพู่นะ
คุณแม่น้องชมพู่ก็บอกว่าโอ้โห แม่ก็อยากจะพูดอยู่เหมือนกัน ค่ะ
ว่าเออจริงแล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวคนจะไปตีความหาว่าแม่เนี่ยหลุด
หรือว่าร้อนตัวหรือว่าอะไรยังไงเมื่อวานหลังสาบานเสร็จ
แม่น้องชมพู่บอกว่ามีนักข่าวโอ้โหจากหลายสำนัก
มาถามความรู้สึกไทยรัฐทีวีเราก็ถาม นะ
แม่บอกว่าดื่มน้ำสาบานเสร็จแล้วก็สบายใจ
แต่มีบางคนที่ไม่ยอมดื่ม บอกว่าจะไปดื่มน้ำสาบานที่วัดพระแก้วที่กรุงเทพ
ซึ่งแม่ก็ได้บอกกับนักข่าวตอนที่ตอบคำถามไปว่ามันไม่จำเป็นเลย
ที่ต้องไปสาบานที่อื่นจะสาบานเป็นร้อยวัด
แต่สุดท้ายคนที่จับคนร้ายคือตำรวจ หากตำรวจยังไม่มีหลักฐาน
ก็ไม่สามารถเอาผิดใครได้ แม่ไม่ได้หลุด ไม่ได้มีพิรุธอะไรทั้งสิ้น
ที่พูดออกไปตั้งใจพูดจริง แล้วก็ไม่อยากเอ่ยชื่อใครด้วย

พอค่ะแล้วทำไมแม่ต้องไปโน่นไปนี่นี่ลูกแม่เสียนะ ใครจะมาบังคับแม่ได้

ก็จับแม่ไม่ได้หรอกค่ะ เราไม่ได้ทำ เราไม่ตั้งใจให้มันเกิด อืมครับ
เรื่องนี้ขึ้น ถ้าเกิดว่าแม่พูดชื่อใครไป คนคนนั้นอาจจะต้องเดือดร้อน
เพราะแม่หรือว่าไม่งั้นแม่ก็เดือดร้อนเพราะว่าแม่ไปใส่ความเขา
แม่ไม่อยากจะปักปำใครแม่พูดออกไปว่า ต่อให้นาริสน่ะ
ไปสาบานร้อยวัดตำรวจจะจับนาริสได้ไหมนาริสจะโกรธแม่ไหมล่ะ
แม่ตั้งใจเปรียบเทียบให้ฟังว่าการสาบานมันไม่ได้ช่วยทำให้คดีมันคืบหน้าได้หรอกค่ะ
นี่ครับคุณแม่ก็ ชี้แจงเพิ่มเติมแบบนี้นะครับ
เราก็นำเสียงสัมภาษณ์เมื่อวานมาให้ฟังเพิ่มด้วยนะ
เมื่อวานหลังจากสาบานแล้วกลับมาบ้าน แม่น้องชมพู่บอกว่าก็นอนหลับสบายดีนะครับ
ก็หวังอยู่ว่าจะฝันถึงลูกสาวบ้าง แต่ไม่ฝันอะไรเลยนะ
ส่วนหนึ่งแม่น้องชมพู่บอกว่าก็อาจจะเป็นเพราะว่าก็เหนื่อยทั้งวันด้วย
ขึ้นไปบนวัดถ้ำภูผาแอกเดินลงมาอีกก็เลยหลับสนิทเลย
เหนื่อยล้าตั้งแต่เช้าเมื่อวานเมื่อคืนนี้ก็เลยไม่ได้ฝันถึงลูกสาวอะไรเลย
เดี๋ยวขอต่อเนื่องจากประเด็นการสาบานเมื่อวานนี้ค่ะ
มีหลายเรื่องที่ลุงพลบอกว่าก็ต้องขอชี้แจงหน่อยเพราะมีการตั้งข้อสังเกตกันเอาไว้เยอะนะคะ
มันมีอยู่ช่วงนึงตอนที่กำลังเริ่มกล่าวคำสาบาน
ตาชาญเป็นคนนำกล่าวอะนะคะและเนี่ยค่ะ ลุงพลเหลือบมองเห็นไหมคะ
คือมองเลยเหลือบมองแล้วก็เหมือนกับมองไปที่กระดาษร่างคำสาบานที่ตาชาญเตรียมมา
นี่ค่ะชะโงกไปแบบทั้งตัวแบบนี้อืมแล้วเหมือนกับลุงพลพยายามจะท้วงตาชาญ
ว่าคำสาบานควรจะให้มันแรงแรงไปเลยเพิ่มคำแรงแรงไปเลย
แล้วควรจะกล่าวคำสาบานทีละคนไปเลย แต่ตาชาญแย้งลุงพลกลับไปนะคะ
บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตาชาญเป็นคนริเริ่มดังนั้นก็ให้ลูกๆและลูกเขยทุกคนเนี่ย
ทำตามที่ตาชาญบอกก็แล้วกันเห็นไหมคะตาชาญหันมาอย่างนี้
เถียงกันแต่เป็นการถกกันนี่เห็นไหมคะจังหวะนี้เลย
เรื่องนี้ลุงพลบอกขอชี้แจงหน่อยคือลุงพลบอกว่าจริงๆแล้วลุงพลรู้สึกว่า
คำสาบานเบาเกินไป คำสาบานไม่ชัดเจนและขัดความรู้สึกของตัวเอง
ก็เลยอยากจะให้ทุกคนกล่าวคำสาบานชัดชัดไปเลย ลุงพลยืนยันว่าที่เห็นเสียงดังช่วงจังหวะนั้นนะคะ
ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะไม่ได้เถียงตาชาญนะคะแต่ปกติลุงพลกับตาชาญก็คุยกันลักษณะแบบนี้อยู่แล้วอะค่ะ
และยิ่งถ้าใครรู้จักลุงพลก็จะรู้ว่าลุงพลเป็นคนพูดจาโผงผางเสียงดังแบบนี้อยู่ตลอดอยู่แล้ว
บอกข้าพเจ้า คนอื่นกับข้าพเจ้าพร้อมกันแหละผมก็บอกข้าพเจ้าทีหลังเนี่ย
ขอสาบานว่าเขาก็ขอสาบานว่าผมก็ขอสาบานว่าเสียงมันแทรกกันไง
ไปมามันจะลืมคำพูดผมก็ไม่คุยดีกว่าเพราะผมอยากคุยคนเดียวไงก็เลยมา
อยากพูดทีละคนใช่ใช่ไม่ได้เถียง
พ่อตาผมก็เป็นอย่างนี้แกก็รู้ผมเป็นคนอย่างนี้
คุยกันวันนี้พรุ่งนี้แกก็ขี่รถมาคุยเล่นแล้ว
แกรู้ลูกเขยแกคนนี้เป็นอย่างนี้
ท่านผู้ชมครับ เราแวะไปดูบ้านลุงพลหน่อยกันแล้วกัน
ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็อย่างที่ทราบนะครับ
มีคนใจดีเขาส่งอุปกรณ์ก่อสร้างมาให้ ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่งช่างมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูบ้านลุงพลหน่อย
บ้านลุงพลครับ นี่ครับบ้านที่มีเสาก็มีหลังคา
ไม่มีฝาผนังอะไรเลย ห้องน้ำก็เป็นสภาพเดียวกันนะครับ
วันนี้นอกจากคนที่มาเยี่ยมมาให้กำลังใจแล้ว
แม่ค้าพ่อค้าขายสลากลอตเตอรี่
นี่ก็มาตั้งกันอยู่หน้าบ้านลุงพลกันทุกวัน
เพราะรู้ว่าคนมาเยอะวันนี้มีช่างมาแต่เช้านะครับทุกผู้ชมครับ
ช่างมาต่อเติมบ้านมาสร้างบ้านให้กับลุงพล
ตามที่มีคนใจดีเขาออกค่าใช้จ่ายให้
ทั้งค่าช่างค่าวัสดุอุปกรณ์ซื้อของมาให้เสร็จสับ
เพื่อเทคานใช้เหล็กเส้นวางแล้วก็ใช้ปูนเททับ
ลุงพลไม่ได้ช่วยนะฮะเพราะว่าช่างบอกเดี๋ยวช่างจัดเอง ค่ะ
ช่างก่อสร้างก็ทำแบบเต็มรูปแบบของเขาเลยนะครับ
ลุงพลบอกว่าดีใจมากครับที่มีคนมาช่วยต่อเติมบ้านให้
ไม่เคยร้องขอใครเลยนะครับแต่มีคนใจดียื่นมือมาช่วย
ลุงพลเลยบอกซึ้งใจมากอยากกราบขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือลุงพล
เป็นกำลังใจที่จะทำให้ลุงพลเนี่ยต่อสู้ต่อไปได้
ทีไรน้ำตาก็จะไหลทุกทีที่ได้มาทุกอย่างเนี่ย ผมไม่ได้ร้องขอเลยนะ แต่เขาเอามาให้ อยากจะขอบคุณผ่านสื่อนะครับ ที่ ทุกคนทุกท่านที่ท่านมีอุปการะ ที่จะช่วยเหลือครอบครัวผม
ส่วนป้าแตนภรรยาลุงพลนะครับ
แตนคุณป้าของน้องชมพู่บอกว่าดีใจที่จะได้บ้านใหม่
แต่คนที่ดีใจที่สุดเนี่ยคือลูกชายสองคน
แตนบอกว่าโอ้โหลูกสองคนเนี่ยคือเด็กถามตลอด
ถามพ่อกับแม่ตลอดบอกทำไมบ้านเราไม่สวยเหมือนบ้านคนอื่น
นี้ไปเนี่ยฝันของลูกสองคนจะเป็นจริงแล้ว
แตนบอกว่าได้บอกกับลูกนะครับบอกว่าโตมาต้องเป็นคนดีนะ
เพราะถ้าเราเป็นคนดีจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน
เวลาที่เราลำบาก ดูตัวอย่างได้อย่างกรณีของพ่อ

บอกแม่จะได้บ้านสวยเขาเหรอ เออน้ำมนต์พูดอะ
แล้วก็ก็ดูเอาลูกอะไรว่าอย่างเงี้ยบอกกับลูกว่า คือพื้นฐานของเราเนี่ยอะไรก็ตามที่เราตั้งอยู่ที่ความเป็นเป็นคนดีน่ะ
เป็นคนที่มันซื่อสัตว์นะลูกก็เลยบอกอย่างเงี้ยสิ่งนั้นถึงมันจะตอบแทนเราช้าไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็มาถึงมาช้าแล้วก็สอนลูกตลอดแหละ
วันนี้ก็มีคนมาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ
แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันที่ต้องไปทำงานกันแล้ว ค่ะ
หมดช่วงวันหยุดยาวสี่วันแล้วแต่คนยังเดินทางมาเยอะนะครับ
ที่ท่านเห็นเนี่ยมาจากร้อยเอ็ดนะครับอำเภอสุวรรณภูมิ บอกตั้งใจมาให้กำลังใจลุงพลเลยมากันหลายสิบคน
ตามข่าวคดีน้องชมพู่ตลอด เห็นใจลุงพล ที่ต้องสูญเสียหลานสาวแล้วตกเป็นผู้ต้องสงสัยอันนี้ชาวบ้านเขาบอกนะคนที่เดินทางมา นี่ฮะคือเขาก็มั่นใจแหละว่าลุงพลไม่ใช่คนร้ายนะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้แม้จะมีการสาบานแม้ลุงพลไม่ดื่มน้ำสาบาน
แม้ลุงพลปักทูบกลับหัว แต่คนที่เขาเดินทางมากลุ่มนี้เนี่ย
เขามองว่ามันก็เป็นความเชื่อของแต่ละคนจะดื่มไม่ดื่มจะปักทูบแบบไหนนะครับ
ลุงพลเขาก็เชื่อในส่วนของเขาอะไรอย่างเนี้ย เพราะทุกคนที่มาหาลุงพลกับป้าแตนวันนี้เขาเชื่อแน่นอนว่า
ลุงพลไม่ใช่คนร้ายที่ทำร้ายหลานสาว ค่ะแต่คุณผู้ชมคะ
ผลพวงจากการทำพิธีสาบานร่วมกันของทางครอบครัวหลาโพที่วัดถ้ำภูผาแอกเนี่ยค่ะ
ไม่แน่ใจว่าจะกลายเป็นประเด็นบานปลายขนาดไหนนะคะเพราะว่าล่าสุดช่วงทุ่มหนึ่งที่ผ่านมาคืนนี้ค่ะ
ทุ่มนึงเนี่ยครับผู้ใหญ่บ้านกกอกเรียกประชุมทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ
เรียกคุยทั้งหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านคือผู้ใหญ่นิ่มเงินนามนะคะ ครับ
เพราะว่ามีกระแสความไม่พอใจของผู้เท่าผู้แก่หลายคนในหมู่บ้านนะคะ
เกี่ยวกับการทำพิธีสาบานของลุงพลและการปักทูบกลับหัวอืม
คือมุมมองของชาวบ้านเขามองว่า เปรียบเสมือนการไม่ให้เกียรติและไม่เคารพบูชาหลวงปู่ลิ้นที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ
ซึ่งจะมีการเรียกคุยอยากให้ลุงพลขอขมาหลวงปู่ลิ้นด้วยนะคะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อทุ่มหนึ่งที่ผ่านมานี่เองนะคะ
อันนี้คือประเด็นแรกนะคะ ที่ทางผู้ใหญ่บ้านบอกว่าชาวบ้านกกอกไม่พอใจ ครับ
ประเด็นที่สองค่ะชาวบ้านไม่สบายใจที่มีคนให้คำแนะนำลุงพลแบบนั้น
เพราะการชี้แนะให้ลุงพลทำก็เท่ากับขัดกับหลักความเชื่อของชุมชน
ถ้าผู้แนะนำเชื่อสิ่งไหน ก็ให้ทำได้แต่ขออย่าทำกับบ้านกกอก
ส่วนประเด็นที่สามนะคะ ชาวบ้านกกอกบอกว่าอยากจะขอร้องให้สื่อทีวีช่องหนึ่งที่ปักหลัก
นอนในหมู่บ้านตลอดทั้งวันทั้งคืนออกจากหมู่บ้านไปนอนที่อื่น
เพราะสร้างความลำบากใจให้กับชาวบ้าน สื่อช่องดังกล่าวมีการเสนอข่าวว่า
มีชาวบ้านกลุ่มนึงพยายามจะปั่นหัวสื่อมวลชนและตำรวจซึ่งความจริงแล้วไม่มีชาวบ้านคนไหนเป็นแบบนั้นเลยค่ะ
ลุงพลก็พูดถึงทำอะไรนะคิดถึงชาวบ้านบ้างนะไม่ได้เข้าข้างค่ะนี้คำตรงนี้นะพูดถึงไม่ถอนนะให้เข้าใจชาวบ้านด้วยเวลาพูดอะไรนะเขาไม่เคยฟังเลยนะ
เวลาบอกนะเถียง แล้วเวลาถ้าเกิดผิดไทยบ้านมาแล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ย ทำไมไม่ออกมาแล้วไปตามลุงพล ก็อยู่ด้วยกันมาก็ไม่คิดว่าเขาจะไปปักธูปตีลังกาแบบนี้นะ
ถ้าอยากอยู่กันต่อไปก็ให้ออกมาวันนี้เลยนี่ไปไปเอามาไป จะไปหลบอยู่ทำไมบ้าน ถ้าเราไม่ผิดนะมาเลยไอ้นุชอะไรนะมาเลยไม่ต้องกลัวหรอกไหนๆสื่อเขาก็มาแล้วน่ะทำให้เขามาแล้วทำไมจะไม่มายอมรับตัวเองอะ มาเลยมาพูดเลย
โอ้ยไม่พอใจแน่นอนถ้าพอใจจะเป็นแบบนี้เหรอ จะมาประชุมอะไรพอใจเหรอ
ไม่พอใจแน่นอน ถ้าถ้าพอใจเขาจะมาทำไม เขาอยากรู้มาปักเพื่ออะไรเขาอยากรู้เขาถึงมา ถูกไหม
ถ้าเขาไม่อยากรู้เขานอนอยู่บ้านก็ได้ ค่อยนอนกินเบียร์อยู่บ้านก็ได้ ค่อยบอกอยากฮู้อันนี้ค่อยก็อยากฮู้ แม่นจบพอ
รู้สึกผิดหวังกับลุงพลไหมคือตอนแรกๆเราก็ เออค่อยนี่ชุดยอดเลย อะไรก็ชู้ชู้อะไรคอจะไปอยู่เป่าบุญจิ้นแล้ว
ยายลองตลอดมาเนี่ยอยู่อาจจะเป็นกำลังใจให้ลุงพลตลอดแต่ลุง พลครั้งนี้เนี่ยอยู่ๆมาทำแบบนี้ซึ่งมันเป็นความเชื่อของชาวบ้านเนี่ยรู้สึกยังไงครับเออ
ก็รู้สึกเสียใจเสียใจ เสียใจเสียความรู้สึกสายันน่ะ
มีเฮอมาอันแนะนำเฮอไปเอ็ดอันนั้นเฮอเอ็ดเฮอนี้เฮอ
เดือดร้อนอีอันดุผาเอะ
ยายน่ะนักใจน้ำผู้พระเอ๊ะ
เพราะว่ายายได้อยู่มาได้กลับได้ไวตั้งแต่
เกิดมาแต่บึกดำบันนะนะมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนอะ
สื่อนี่ผมว่าอย่าไปพักนอกพื้นที่ได้ไหม

เลยครับ ครับ แล้วมีอีกไหมครับ มีอีกไหม
นี่นะคะคือบรรยากาศการหารือร่วมกัน
ของชาวบ้านในพื้นที่หมู่บ้านกก

สิ่งที่เขาออกมาพูดไม่ได้ว่าเป็นเอฟซีใครหรือไม่เอฟซีใคร
แต่สิ่งที่เขาตั้งข้อสังเกตก็คือแค่เรื่องของการปักทูบกลับหัว

เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายแหละ
กำลังใจลุงพลด้วยครอบครัวน้องชมพู่ด้วย
แต่มันคือประเด็นเรื่องของการทำพิธีปักทูบกลับหัวในลักษณะแบบนั้น
ก็อาจจะเห็นแล้วอาจจะมีความไม่สบายใจเกิดขึ้น
ใช่ไหมซึ่ง คือชาวบ้านที่บ้านกกอกเนี่ย
เป็นชาวบ้านที่น่ารักนะฮะค่ะผมไปในพื้นที่มาเนี่ยโอ้โหทุกคน
ต้อนรับแล้วก็มาพูดมาคุยสอบถามถามไถ่กันอย่างน่ารักมาก
แล้วจริงแล้วก็เหมือนกับเขาเป็นญาติกันหมดนะ

แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คืออันนี้ต้องยอมรับว่า
ชาวบ้านในพื้นที่ต่างจังหวัดในแต่ละพื้นที่เนี่ย
แต่ละพื้นที่ก็จะมีความเชื่อ

วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นความเป็นมาที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่น
ท่านดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องราวของคดีน้องชมพู่
ภาพต่างที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านกกอกในพื้นที่ภูเหล็กไฟเนี่ย
ก็อาจจะคิดกันไปต่างนานา
แต่จะเป็นเรื่องของช่วงที่น้องหายตัวไปช่วงที่ตามหาคนร้าย
มีเรื่องของหมอธรรมหมอทรงการบูชาสารหลักบ้าน
นี่เป็นความเชื่อในพื้นที่ในท้องถิ่นของเขา

แง่มุมของทางหลักนิติวิทยาศาสตร์การทำงานของเจ้าหน้าที่ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้ละเลย
เขาก็ไม่ได้ว่าไม่เชื่อเขาก็รอฟังตำรวจทุกวัน

แต่อีกมุมนึง เขาก็มีเรื่องราวต่างที่เขาสืบทอดกันมา
พอมาเห็นครอบครัวน้องชมพู่จะทำพิธีสาบานอะไรกัน

เพียงแต่ว่าณขณะนี้เขาไม่สบายใจเรื่องการปักทูบกลับหัวของลุงพล
ใช่ค่ะคือเจ็ดสิบเก้าวันเนี่ยยังไม่มีคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
คือคนในหมู่บ้านทุกคนบอกเลยว่าให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีทุกอย่าง
ในเรื่องของคดีนะคะเพื่อหาคำตอบให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ในมุมของความเชื่อนี่แหละค่ะเป็นเรื่องที่กระทบกับความรู้สึกของชาวบ้าน
แต่ประเด็นนี้ค่ะเดี๋ยวขอให้ฟังลุงพลก่อนนะคะฟังลุงพลนิดนึงนะคะ
คือลุงพลกับป้าแตนไม่ได้เข้าร่วมประชุมเพราะว่าติดธุระ
แต่ลุงพลก็โทรศัพท์ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านนะคะ
คือลุงพลเนี่ยบอกว่ากรณีที่ชาวบ้านตำหนิเรื่องของการปักทูบกลับหัว
ว่าเป็นการลบหลู่หลวงปู่ลิ้นหรือเปล่าอยากจะให้ลุงพลไปขอขมาที่วัดถ้ำภูผาแอก
ลุงพลบอกพร้อมนะคะ ลุงพลบอกเดี๋ยวจะขึ้นไปขอขมาที่วัดถ้ำภูผาแอกค่ะ ครับ
แต่จะไปวันไหนเดี๋ยวรอดูมติในการประชุมของวันนี้ก่อน
ลุงพลก็ขอแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ย้ำมาอีกทีนึงว่า
ขอชี้แจงแบบนี้เรื่องที่ปักทูบกลับหัวเนี่ยลุงพลยืนยันว่า
ไม่ได้เป็นการลบหลู่หลวงปู่ลิ้นเลยแต่เป็นความเชื่อส่วนตัวของลุงพลเอง
แต่ถ้าชาวบ้านไม่สบายใจกระทบกับความรู้สึกของชาวบ้านลุงพลพร้อม
ที่จะไปขอขมาที่วัดถ้ำภูผาแอกค่ะ
ไม่ได้หลบครับไม่ได้หลบ มีธุระที่จะไป คุยกับผู้ใหญ่บ้านเบื้องต้นคุยว่าไงบ้างครับ ก็คุยว่าเออถ้าเกิดชาวบ้านเขาจะให้ผมไปขอ
เข้ามาหรือไปทำอะไรก็ให้ผู้ใหญ่ลงบันทึกไว้
ว่าชาวบ้านเขาจะให้ผมเตรียมอะไรบ้างไป
ไปขอขมา เจตนาเราไม่ได้เป็นการลบหลู่เลย ไม่ได้ลบหลู่ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่ลิ้นเนี่ยผมอะขึ้นไปสักการะเกือบจะทุกปีนะไม่ใช่ทุกปียืนยันว่าไม่ใช่ทุกปี แต่สิบห้าค่ำเดือนหก ต้องไปมันไม่ใช่ว่าไป
ที่ปักทูบกลับด้านนะนะ ไม่ครับทำ
ไม่เป็นไรครับชาวบ้านไม่พอใจก็ถ้าให้ขอกลับมาก็ขอเข้ามา
แค่นั้นเองครับง่ายมันมีเรื่องครับ
รู้เหมือนกันว่าชาวบ้านที่พูดคือใครบ้างครับ
นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศสดที่หมู่บ้านกกอก

แต่ในส่วนของสื่อทีวีที่ทางชาวบ้านกกอกบอกว่าไม่อยากจะให้ไปนอนอยู่ทั้งวันทั้งคืนในพื้นที่เนี่ย
อยากจะให้มาทำข่าวแล้วก็กลับออกไปไปพักผ่อนตามอัธยาศัยตามที่พักอื่นเนี่ย
ทีมข่าวของเราก็ไม่ได้ไปอยู่ขนาดที่ชาวบ้านเขาบอกนะทีมข่าวของเรานอนโรงแรมนะทีมข่าวบอกฝากย้ำหน่อย
ฝากพี่มิ้วพี่อุ๋ยย้ำหน่อยว่าทีมข่าวเราเนี่ยทำข่าวเสร็จก็กลับออกไปนอกพื้นที่ไปพักผ่อนไม่ได้ไปแบบโอ้โหไปอยู่ไปกินไปนอนทั้งวันทั้งคืน
คืออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นสื่อที่ไหนอะไรยังไงนะแต่ว่าผมก็เคยไปมาที่บ้านกอกอะไปอยู่
ออกจากโรงแรมเนี่ยตรงมาที่บ้านกอกเนี่ย โอ้โหผมไปอยู่สองวันเนี่ยนะสามวันเนี่ย
ต้องไปกินส้มตำก่อนค่ะส้มตำที่นั่นอร่อยมาก
ชาวบ้านเขาก็ต้อนรับทีมข่าวอย่างอบอุ่นจริงจริงอะค่ะตอนนี้เหมือนเป็นญาติกันไปแล้วอะค่ะ
โอ้โหบางบ้านก็ชวนกินกับข้าวกับปลานึ่งข้าวเหนียวให้กินโอ้โหอร่อย
ไม่น่าคุณภาคภูมิไม่พกสตังค์ไปเลยใช่ไหม
กับข้าวกับปลาโอ้โห อยู่กันแบบ เหมือนญาติพี่น้องกันไปแล้ว
ใช่ค่ะแต่คือเราก็ต้องมีสมดุลนะคะในเรื่องของการไปทำข่าวไปปักหลักทำข่าวก็เข้าใจ
แต่ก็ต้องให้ชาวบ้านเขามีพื้นที่ส่วนตัวในการใช้ชีวิตด้วย
ซึ่งเราไม่เคยไปก้าวล่วงนะฮะเราจะสัมภาษณ์ใครเราจะไปตรงไหน
ยังจะขึ้นภูเหล็กไฟเนี่ยตรงนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ขึ้นไปภูเหล็กไฟเนี่ยไทยรัฐทีวีต้องไปขออนุญาตเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนก่อนนะฮะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีนึกจะไปก็ไปนึกจะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้นะครับ

เพราะว่าเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูผายนนะภูเหล็กไฟเนี่ย

จะได้ไม่อันตรายด้วยต้อง เดี๋ยวมันอันตรายมันหลงนี่มันจะยุ่งนะครับ
เข้าบ้านไหนออกบ้านไหนขออนุญาตกันเรียบร้อยหมด
ก็หวังว่าคงจะได้พูดได้คุยกันไปนะ
สำหรับชาวบ้านอาจจะมีบางเรื่องบางราวของพี่น้อง
พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายในพื้นที่
อาจจะไม่เข้าใจในบางเรื่องบางกิจกรรม
อย่างเช่นล่าสุดก็คือลุงพลไปทำแบบนี้

ลุงพลก็พร้อมจะไปขอขมาค่ะ ครับ

ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ตอนที่ลุงพล

จะไปซื้อของที่ตัวเมืองที่เตางอย
ก่อนจะขึ้นไปสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอก
ท่านเห็นไปแล้วติขอติดรถไปด้วย
ลุงพลเปิดเพลงคาราบาลฟัง

คนบอกโอ้โหอยากฟังลุงพลร้องสด

ลองฟังนะฮะ

ไม่ ฉันเป็นคนบ้าไม่
คนไม่ดีทำสติไม่ดีชักเป็นคน
มา ป้ายังช่วยบอกให้เธอใจเย็น นัดที่
ยานนี่ตั้งสามล้อ
ตัวมาใส่แล้วก็ไปต่อ
คือเห็นด้านหลังลุงพลใช่ไหมไม่ได้เห็นว่าลุงพลอ้าปากร้องเอง
เหมือนเสียงในเทปเลยอะ เออนี่นะ
ให้แกร้องเพลงให้ฟังอีกสักหน่อยได้ไหม
หลังจากเพลงเมื่อวานตีบอกได้พี่เพลงอะไรก็ได้อย่าเป็นเพลงบ้ากันแล้วกัน

วันนี้ครับทุกผู้ชมครับเราเจอลุงพลที่บ้านนะครับ
ลุงพลบอกว่าที่ชอบเนี่ยชอบอยู่เพลงนึงชอบมาก
ชอบกว่าเพลงบ้าของคาราบาลเมื่อวานนี้อีก
คือเพลงเสมอของปูพงศิษย์คัมภีร์
ลุงพลบอกว่าเพลงนี้เข้ากับชีวิตลุงพลมาก
เนื่องจากความหมายของเพลงนี้ก็คือคนคนหนึ่งที่ทำงานเพื่อครอบครัว
มีครอบครัวอยู่ข้างคอยให้กำลังใจอยู่เสมอ
เราก็เลยบอกให้ลุงพลร้องเพลงนี้ให้ฟังสักรอบได้ไหม
ลุงพลบอกว่าร้องก็ได้แต่ต้องมีดนตรีประกอบให้ลุงนะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวลุงร้องไม่ถูกทำนองไม่ถูกคีย์
นี่จิรยุทธ์น้องอัพน้องอัพของเรามีกีต้ามาด้วย

นี่เห็นไหม ร้องเพลงให้ลุงพลฟังเล่นกีต้าให้ลุงพล
แล้วลุงพลก็ร้องเพลงให้ฟัง บอกว่าฝากถึงแฟนข่าวไทยรัฐทีวีทุกคนเลย
กี่วันเดือนปี ผ่านทางชีวิต หลากหลาย
ศอกซ้อนซ้ำซ้ำคงคงซ้ำซ้ำวนวน
หลีกหนีไม่พ้นไม่ลงทาง
ไอ้ทางเก่าซ้ำซ้ำไม่พ้นเดิมเดิม
จากเช้าจนค่ำยันอีกวัน
คนควาย หากินทำงานรับใช้ใคร หนอ
หัวใจรำมันร้องหวาน
เหนื่อยเหลือหลาย
เจ้านายเจ้าขา
มีแต่เธอสม่ำเสมอ
ถึงซ้ำเติม หัวใจไม่เคยว่า
คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ
และเป็นเธอคนเดิมเสมอ

ดูโอคู่ใหม่อัพกะพล
ร้องสดแบบนี้ไม่ง่ายเลยนะ

คือเป็นเสียงสดเสียงจริงแบบ

ลุงพลบอกนะครับคุณเขียนมาสอน
ลุงพลบอกว่าชอบร้องเพลงมาก
แต่ว่ามีข้อเสียคือเล่นดนตรีไม่เป็นเลย

ลุงพลบอกร้องนำได้อย่างเดียว

คือสมัยลุงพลคบกับป้าแตนใหม่เนี่ย
ลุงพลบอกว่าตอนนั้นลุงพลเป็นนักร้องนะ
นักร้องของวงนะ อ๋อนั่นไงล่ะ

เราไม่ได้อยู่แถวนั้นเราคงไม่เคยได้ยิน
วงสุรินมิวสิกนะฮะลุงพลเคยเป็นนักร้องนำของวงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ถ้าวงสุรินมิวสิกไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนกันบ้าง

ไลน์ที่หน้าจอเฟซบุ๊กไลฟ์ก็ได้

นี่ฮะ คือลุงพลเนี่ยบอกว่าตอนนั้นนะรับเล่นดนตรีตามงานบุญงานแต่ง

แต่ลุงพลต้องขอแยกวงออกมา

นักร้องนำของวงบอกไม่ได้แล้วต้องขอแยกวงออกมาแล้วขอถอนออกมา
ลุงพลบอกว่าอย่าเข้าใจผิดนะไม่ใช่ดังแล้วแยกวงนะที่แยกออกมามีเหตุผลค่ะ

เพราะว่า ป้าแตนบอกว่ากลัวลุงพลจะแอบมีกิ๊ก เดี๋ยวจะมีกิ๊ก
โอ้โหหน้าตาดีหนุ่มอะเขาหล่อนะลุงพลเขาหล่อนะตอนหนุ่มอะนะ
แตนก็กลัวว่าลุงพลเนี่ยจะมีกิ๊กนะครับเพราะสมัยนั้นเนี่ยรู้กันอยู่ว่า
นักร้องเนี่ยเจ้าชู้ค่ะป้าแตนก็เลยกลัวนะป้าแตนก็เลยไม่อยากให้ลุงพลเนี่ย
เป็นนักร้องนะครับไม่เห็นด้วยให้ลุงพลเป็นนักร้องลุงพลเลยต้องเลิกร้องเพลง
เห็นไหมคะเหตุผลดีค่ะเชื่อภรรยารักภรรยา แล้วเจริญทุกคน
ถูกต้อง เจริญทุกคน เมื่อก่อนพี่ก็เคยเป็นนักร้องนำ
เหรอคะ คุณภาคภูมินะคะ ถูกต้องแฟนบอกเป็นไปเลย ไม่น่าจะมี ไม่น่าจะไหว
ไม่มีใครเอานะนี่ฮะลุงพลบอกว่าถ้าจะถามถึงเพลงที่ชอบมากอยู่เพลงนึงนะ
แล้วร้องให้ป้าแตนฟังบ่อยที่สุดเนี่ยไม่ใช่เพลงเสมอนะฮะอันนั้นคือเพลงที่ลุงพลก็ชอบมากเป็นพิเศษของตัวเอง
แต่เพลงที่ร้องให้ป้าแตนฟังบ่อยที่สุด ชื่อเพลงน้องมากับคำว่าใช่ นี่ฮะเพลงนี้ฮะ ของไหมไทยใจตะวัน
ช่วงที่คบกับป้าแตนใหม่ๆลุงพลบอกว่าร้องเพลงนี้ให้ป้าแตนฟังทุกวัน ความหมายของเพลงนี้ตรงกับความรู้สึกของลุงพลที่สุดเป็นความรู้สึกที่มีต่อป้าแตนนี่ ถือค้างไว้ครับ
การร้องเพลงผมบางทีก็อาจจะไม่เพราะ
เหมือนกับต้นฉบับนะปูพงศิษยคัมภีร์เขาก็
เขามีเอกลักษณ์ในการร้องเพลงของเขา
เราก็พยายามที่จะเวลาไปร้องเพลงที่ไหน
ผมก็พยายามที่จะแกะคำพูด
หรืออาการร้องเทคนิคการร้องต่างให้เหมือนที่สุด
เคยร้องเพลงไปจีบป้าแตนบ้างไหมเมื่อก่อน
มีเพลงหนึ่งครับตอนนั้นร้องร้องให้ป้าแตนก็คือ
น้องมากับคำว่าใช่เพลงของไหมไทยใจตะวัน

แล้วก็มอบเพลงให้ป้าแตนด้วย อืมก็ตอนนั้นก็จีบติด
กันเลย ก็ตอนนั้นก็เราเราอันนี้แล้วนะเราเราเรา
ชอบกันแล้วเรารักใครชอบพอกันแล้ว

ที่บริษัทก็เลยได้ขึ้นไปร้องเพลงสดต่อหน้าพนักงานสี่พันกว่าคนนะนะ
นี่ครับไหนไหนก็ไหนไหนน้องอัพอืม
รยุทธ์บุญชูค่ะเอากีต้ามาเล่นแล้วก็ให้ลุงพลร้องเพลงแล้ว
จีรยุทธ์ก็บอกว่าในนามของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
มอบกีต้าให้ลุงพลเลยก็แล้วกัน นี่ฮะปรบมือได้นะครับทุกผู้ชมครับ
มอบให้เรียบร้อยแล้ว ลุงพลบอกแม่ ลุงพลบอกเล่นดนตรีไม่เป็นไม่ใช่เหรอ
เล่นไม่เป็นแต่ไม่เป็นไรในเมื่อมันได้กีต้ามาแล้ว ค่ะ
เดี๋ยวลุงจะไปหัดแกะคอร์ดจับคอร์ดหัดเล่นกีต้าโอ้โห
แบบนี้ยิ่งแบบครบเลยนะร้องเพลงเพราะแล้วเล่นกีต้าได้อีกอะ
คุณจิรายุทธ์ก็เลยเตือนไปอย่างหนึ่งค่ะบอกลุงเล่นได้ค่ะ

หรือแบบลุงเล่นได้ถามป้าแตนยัง
แตนนะครับป้าแตนบอกว่าลุงพลนี่เป็นคนชอบร้องเพลงมาก
ร้องได้ทุกวันนะจะมาหยุดร้องไปก็ช่วงนี้แหละ
ตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดคดีของน้องชมพู่นี่แหละ
แล้วมาได้ยินอีกทีนึงก็นี่เลยเมื่อวานนี้
ตอนขึ้นรถกระบะขับรถจะไปซื้อของอะ
แล้วลุงพลก็เปิดเพลงร้องป้าแตนบอกว่าดีใจมากนะ
ที่ได้ฟังลุงพลร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งนะถ้าเป็นเมื่อก่อน
ถ้าลุงพลร้องเพลงทีไรป้าแตนจะบ่นลุงพลเสมอ
เพราะลุงพลเนี่ยโอ้โหร้องเพลงทีนึงเสียงดังมาก
ค่ะแต่ก็บ่นไปก็เท่านั้นเพราะลุงพลก็ไม่หยุดร้อง
แตนก็เลยต้องจำเป็นต้องฟังต่อไปนะป้าแตนบอกว่า
ถ้าหากเพลงไหนที่ป้าแตนชอบให้ลุงพลร้องเนี่ยนะ
มากที่สุดเนี่ยนะ ก็คือเพลงเมื่อสักครู่นี้แหละ
ที่ลุงพลเขาบอกของไหมไทยใจตะวัน
น้องมากับคำว่าใช่เพราะว่าตอนคบกันใหม่ใหม่เนี่ย
ลุงพลร้องเพลงนี้ให้ฟังทุกวัน
ร้องเพลงตลอดแหละเขาว่างเขาก็ร้องเดินไปทำงานอะไร
เขาก็ร้องเพลงตลอด สมัยจีบกันใหม่ๆเคยร้องเพลงจีบกันไหมตอนนั้น
ไม่ต้องจีบหรอกอยู่กันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วอะไรอย่างนี้ก็ร้องเพลงอยู่

ก็ร้องอะไร ร้องเพลงส่วนมากก็เป็นของใหม่ไทยอะนะก็ชอบ
แต่เขาจะเป็นคนชอบร้องเพลง อารมณ์ดีน่ะทำงานไปก็ร้องไปอย่างเงี้ย
ไม่ได้ยินเขาร้องมานานขนาดไหนแล้วเนี่ย
ช่วงเกิดเรื่องนี่แหละธรรมดาก็ทำเพลงกันทุกวันแหละ
อาบน้ำอาบน้ำอะไรก็ร้องเพลงไปด้วย น้องมาคำว่าใช่นี่คือเพลงของป้าแตน
หลายเพลงเขาก็ร้องอะป้าก็ฟังจนบางทีหูชาหมดแหละ
ตามภาษาเขาเสียงดังเขาเป็นคนเสียงดังร้องเขาจะเสียงดังเต็มเสียงเขาแหละ
มีแบบจะร้องทำไมดังขนาดนี้เคยมีไหม มี
เอาตลอดแหละพอแล้วพอแล้วอะไรอย่างนี้

ก็บ่นไปงั้นแหละแต่เขาฟังก็เพลินไปไปไหนไปไหนมาไหนมันก็เคยชินแล้วไง
อ้าวไหนก็ไหนฟังอีกสักรอบไหม นะ ค่ะ
แล้วก็ น้องอัพจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราเล่นกีต้าให้
ศอกซ้อนซ้ำซ้ำคงคงซ้ำซ้ำวนวน
หลีกหนีไม่พ้นไม่หลงทาง ไอ้ทางเก่าซ้ำซ้
ม ไม่พ้นเดิมเดิม จากเช้าจนค่ำยันอีกวัน
คนควาย หากินทำงานรับใช้ใคร หนอ
หัวใจรักมันร้องว่าเหนื่อย
เหลือหลายเจ้านายเจ้าขา
มีแต่เธอสม่ำเสมอ ถึงซ้ำเติม
หัวใจไม่เคยว่า คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ
และเป็นเธอคนเดิมเสมอ
ก็คงไม่ได้มีความหมายหรือเกี่ยวข้องอะไรกับคดีน้องชมพู่หรอกครับ
แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของลุงพลเขาเรื่องร้องเพลง
เขาก็คงร้องเพื่อความสบายใจของเขาบ้างในช่วงเวลานี้
ใช่ค่ะเพราะว่ารอคอยความคืบหน้าทางคดีมาเจ็ดสิบเก้าวันแล้วนะคะ
สำหรับคดีของน้องชมพู่นะคะ
และคนที่อยู่ในพื้นที่เองต่างก็ต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
อยู่บนความกดดันที่ว่าเมื่อไหร่คดีนี้จะมีคำตอบสักที
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งได้เห็นชีวิตของลุงพลนะคะ
แต่ทีนี้ค่ะมาปรับอารมณ์กันหน่อย
เนื่องจากการทำพิธีสาบานร่วมกันนะคะ
เหนือจากที่มีคนตั้งข้อสังเกตแล้วก็มีการแชร์กันเอาไว้ในโลกโซเชียล
จริงแล้วเขามีการวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของท่าทางของแต่ละบุคคล
เป็นการวิเคราะห์แบบเป็นทางการนะคะของในแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่
วิเคราะห์ท่าทางสายตาสิ่งต่างที่อยู่รอบตัวของครอบครัวน้องชมพู่ทุกคนเลยนะคะ
ที่ไปทำพิธีสาบานร่วมกันเมื่อวานนี้เริ่มจากการวิเคราะห์ถึงลุงพลคนแรกเลยนะคะ
ก่อนพิธีสังเกตเห็นลุงพลถือพระไปด้วยก้าวเท้าซ้ายขึ้นรถ
การก้าวเท้าซ้ายนำเท้าขวามีความหมายว่าต้องการเสริมสร้างสิริมงคลให้ตัวเอง
ขอให้วันนั้นประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีไม่มีอะไรติดขัด
แต่ก็ไม่มั่นใจว่าลุงพลตั้งใจหรือเปล่าจะก้าวเท้าซ้ายหรือเท้าขวาแต่ทีมข่าวของเราสังเกตนะคะ
ครับ ว่าก้าวเท้าซ้ายขึ้นก่อนแต่ความหมายก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้
ส่วนสีหน้าแววตาของลุงพล บ่งบอกว่าเบื่อค่ะ เซ็งค่ะว่าเรื่องนี้มันผ่านมานานแล้ว
ทำไมถึงไม่จบสักที ระหว่างทำพิธีมีพฤติกรรมบางอย่าง
เช่นการปักทูบกลับหัว การไม่ร่วมดื่มน้ำสาบาน การไม่กล่าวคำสาบานแบบครบทุกคำ
แล้วก็มีการกินถ่านในที่สุดหลังจากทำพิธีเสร็จเนี่ยนะคะ
คือทางในแพทย์สิทธาเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่บอกว่าถ้าคนที่มองแบบผิวเผิน
ก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะลุงพลเพี้ยนหรือเปล่ามั่นใจเกินเหตุหรือเปล่า
แต่ถ้ามองจริงลุงพลจงใจทำทุกอย่างตามความเชื่อของตัวเอง
เพราะการปักทูบกลับหัวคือทำให้สิ่งไม่ดีย้อนกลับไปหาคนที่ทำไม่ดี
การไม่ดื่มน้ำก็เพื่อไม่ให้โดนคุณสัยหรือการที่กินถ่านก็เพื่อล้างมนต์ดำ
อันนี้คือความเชื่อส่วนตัวของลุงพล
ส่วนการไม่ท่องคำสาบานให้ครบถ้วนทุกคำเนี่ยนะคะ
เพราะคิดว่าบทคำสาบานของตาชาญไม่ตรงใจลุงพล
มีบางอย่างที่อยากจะกล่าวเป็นการส่วนตัวก็เลยพูดสาบานตอนหลัง
เพื่อความมั่นใจเพื่อความสบายใจของตัวลุงพลเอง
ทีนี้ค่ะ น้ำเสียงการพูดของลุงพลนะคะ
วิเคราะห์ออกมาแบบนี้นะคะว่าลุงพลมีน้ำเสียงราบเรียบ
ไม่ได้ขึ้นสูงใช้เสียงโทนต่ำแสดงถึงจริงจังในคำพูด ครับ
ตรงนี้หมายถึงก็พร้อมที่จะปะทะ
ส่วนการเปลี่ยนท่านั่งที่เราคุยกันไปตั้งแต่ช่วงต้นของรายการนะคะ
การเปลี่ยนท่านั่งปรับท่านั่งในแพทย์สิทธาเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่บอกว่า
มันไม่ได้มีนัยยะอะไรนะคะอยากให้มองว่าเป็นเรื่องของความลำบากของสถานที่
คือพื้นแข็งนั่งท่าเดิมนานก็ต้องเมื่อยก็ต้องอยากจะเปลี่ยนท่าเนี่ยค่ะ
เปลี่ยนอยู่หลายท่า แต่ถ้าอยู่ในพิธีไม่ได้มีการขัดขืนไม่ได้อยู่ดีลุกออกไปไหน
ก็แปลว่าลุงพลก็ไม่ได้กลัวไม่ได้กังวลอะไรค่ะ
โดยรวมแล้วก็คือลุงพลมีความมั่นใจแต่อาจจะเบื่อหน่ายในเรื่องนี้ก็ได้นะคะ
ส่วนพ่อน้องชมพู่ค่ะ สังเกตเห็นว่ามองลุงพลแบบตาขวางก็คือพร้อมปะทะเหมือนกัน
ส่วนการกอดอกหมายถึงมีความเครียดวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัด
ตอนให้สัมภาษณ์กับนักข่าวพ่อน้องชมพู่เหลือบมองไปทางล่างซ้ายบนซ้าย
การมองล่างซ้ายความหมายก็คือสิ่งที่กำลังคิดหรือพูดอยู่นั้นเป็นเรื่องจริง
ตอนนักข่าวถามนั่งเอามือประสานกันและลูบหัวเข่า
บ่งบอกถึงความเครียดค่ะ เอามือลูบแขนและทำมือไขว้เป็นรูปเลขสี่
ความหมายก็คืออึดอัดใจอยากให้นักข่าวเปลี่ยนคำถาม
โดยรวมก็คือพ่อน้องชมพู่กังวลเล็กน้อยนะคะ
แต่ว่าความกังวลนั้นเหมือนกับมันค่อยจะลดน้อยลง
ยังมีความอึดอัดใจบางเรื่องที่เก็บไว้ในใจค่ะ
ตาขวางคือการที่อึดอัดใจไม่พอใจรู้สึกไม่ดี
ในการเจอญาติพี่น้องในสถานการณ์แบบนี้นะคะ
ส่วนแม่น้องชมพู่ค่ะที่เห็นช่วงตอนให้สัมภาษณ์กับนักข่าวก็คือ
แม่มีน้ำเสียงแผ่วเบาไม่เหมือนก่อนหน้านี้
แสดงให้เห็นว่าแม่น้องชมพู่เริ่มผ่อนคลาย
ไม่ดุดันไม่ก้าวร้าวแต่น้ำเสียงก็ยังไม่ทิ้งความหนักแน่น
มีการพูดถึงความมั่นใจอะนะคะ
ก็มีการพูดถึงความมั่นใจที่คุณหมอบอกว่าเหมือนกับมีความมั่นใจแฝงอยู่นะครับ
บางช่วงก็มีการประชดประชันกันด้วยโดยเฉพาะตอนที่บอกกับนักข่าวว่า
วันนี้ก็แค่วันธรรมดาวันหนึ่งก็ใส่เสื้อผ้าปกติ
จะก้าวเท้าไหนออกจากบ้านก็ได้ไม่คิดอะไรมาก อันนี้คุณหมอบอกว่าอาจจะออกแนวประชดหน่อยนึงนะครับ
สังเกตใบหน้าพบว่าตากรอกไปมาซ้ายขวาแปลว่าตอนนั้นสมาธิไม่นิ่ง
เหมือนกำลังคิดหรือกังวลอะไรอยู่แต่ยังสามารถควบคุมตัวเอง
แล้วก็ดึงสติตัวเองกลับมาได้ ส่วนทุกคนในพิธีนะครับ
คุณหมอสิทธานะครับเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่นะฮะ
บอกว่าทุกคนในพิธีไม่มีใครกลัวหรือว่ากังวลในการดื่มน้ำสาบานนะฮะ
จากการที่เห็นจากการสาบานผ่านข่าวเนี่ยนะครับยกเว้นลุงพลกับป้าแตนที่ไม่ดื่ม
เพราะกลัวเรื่องคุณสัยซึ่งถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
โดยรวมทั้งสามคนนะครับ ลุงพลคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
ดูแล้วความกังวลใจลดลงอาจเพราะได้ทำพิธีแล้ว
ทำให้สบายใจขึ้นแต่ปัญหาต่างมันยังไม่จบ
ทั้งสามคนอาจจะไม่มีใครเป็นคนร้ายก็ได้
แต่อาจมีใครรับรู้หรือเป็นเหตุให้คนร้ายไปทำร้าย

อันนี้ตามที่คุณหมอวิเคราะห์คาดการณ์นะครับ

เพราะลุงพลเชื่อว่าคำสาบานนั้นยังไม่ตรงใจ
มีบางอย่างที่อยากกล่าวก็เลยมากล่าวเองอีกรอบหนึ่ง
อันนี้ก็เพื่อเพิ่มความมั่นใจด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้แกด้วยนะครับของตัวลุงพล
โดยรวมแล้วลักษณะน้ำเสียงก็ยังเป็นลักษณะน้ำเสียงโทนโทนราบเรียบ
นะครับแล้วก็ ไม่ได้ขึ้นเสียงสูงเป็นเสียงโทนต่ำ
แสดงถึงความที่จริงจังในคำพูด
รวมไปถึงในลักษณะอีกอันหนึ่งก็คือตอนที่เผชิญหน้ากับพ่ออนามัย
ตาขึงขังมากเลยตาขวางพร้อมจับปะทะกันได้
สมมุติว่าเปรียบเหมือนไก่ชนถ้าเกิดมีสองตัวมาอยู่ใกล้กัน
จ้องกันแบบนี้แล้วมีระคังเป๊ะเนี่ยพร้อมจะลุยกันทันที
ลักษณะก็จะเป็นคนประมาณนี้มั่นใจแต่ว่าเบื่อหน่ายนิดนึง
เราก็รู้สึกว่าเรื่องแบบนี้มันน่าจะจบสักที

การที่เอามือมาประสานตรงบริเวณนี้บ่งบอกถึงเรื่องของความเครียด
และอีกท่าหนึ่งที่บ่งบอกถึงเรื่องของความวิตกกังวล

นักข่าวไม่ควรจะถามฉันต่อแล้วนะครับอึดอัดใจกับคำถามนี้ก็คือท่านี้
คือท่าที่เอามือไปรูปแขนตัวเองและเอามือไขว้เป็นลักษณะเลขสี่
ถ้าทำอย่างนี้ปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าอึดอัดใจอย่างยิ่ง
ถ้ามีการกรอกไปมาซ้ายขวาอย่างนี้แสดงว่าสมาธิไม่นิ่ง
อาจจะกำลังคิดหรือกังวลเรื่องอะไรอยู่
เพียงแต่ยังสามารถควบคุมตัวเองกลับมาแล้วก็มาพูดกับนักข่าวได้ต่อ
โดยองค์รวมเนี่ยสามคนนี้อาจจะนะครับอาจจะนะ
อาจจะไม่มีใครเป็นคนร้ายเลยก็ได้
แต่ว่าอาจจะมีใครบางส่วนที่รับรู้หรือเป็นเหตุที่ทำให้คนร้ายไปทำร้ายน้องก็ได้

สุดท้ายก็ต้องรอตำรวจอยู่ดีนะฮะ
ใช่ค่ะอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยตามกันต่อแปดสิบวันแล้วนะคะ ครับ
พรุ่งนี้คดีน้องชมพู่นะคะ แม่ก็แปลกใจทำไมต้องซุกไว้ เชื่อว่าเวลา